และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราในธีมการเดินทางช่วงเทศกาลท่องเที่ยวแบบนี้อีกหนึ่งท่านนั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยท่านนี้เคยโทรศัพท์มาเล่ามาพูดคุยประสบการณ์
ถ้าหลายท่านกลับไปย้อนฟังจะได้ยินเสียงคล้ายเป็นเสียงเด็ก

ประมาณนี้ลองไปหาฟังกันได้แต่วันนี้เจ้าตัวนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
ยินดีต้อนรับคุณวอร์มครับสวัสดีครับคุณวอร์มครับ
นี่เราเจอกันครั้งแรก ครั้งแรกครับ
ปกติเนี่ยติดตามแล้วก็พูดคุยกันผ่านทางโทรศัพท์ ไม่เห็นหน้ากัน ใช่ครับ ไม่เห็น
วันนั้นที่โทรมาเล่าเรื่องชิงช้าตะเคียน และที่มีเสียงเด็กแทรกขึ้นมา
ยืนยันได้ใช่ไหมครับว่าไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น

ไม่มีเด็กไม่มีเสียงไม่มีทีวี

เพราะว่าเราก็ต้องการสมาธิ เวลาเล่าเหมือนกัน อืม
แต่หลายคนที่ฟังนะวันนั้นได้ยิน
ใช่ครับเพราะว่าหลังจากที่วางสาย
ก็วันนั้นผมนั่งเล่าที่โรงเรียน
ผมนั่งเล่าอยู่หน้าอาคารคนเดียว

เขาก็เปิดฟังอยู่ในห้องปกครอง
ซึ่งมันก็ห่างกันเลยแหละคือไม่มีทางจะได้ยินถึงกัน

ผมเล่าจบผมก็เดินกลับไปจะเข้าห้อง ครับ
ยังไม่ทันจะเข้าประตูเลยคือรุ่นน้องกระชากหน้าต่าง

เราก็เลยบอกเฮ้ยไหนกอให้พี่ฟังดิ

ก็เลยลองฟังดูเปิดลำโพงเลย

นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนั้น
ทีนี้เรามาว่ากันถึงเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้
แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทาง

แต่คุณวอร์มมาพร้อมกับเรื่องหกคืนเจ็ดวัน

มาคุณวอร์มพาเราไปกันที่เรื่องนี้

ที่จังหวัดหนึ่งทางภาคใต้

เราจะอยู่ในป่าเนี่ยเจ็ดวันหกคืนเลย

ในประเทศไทยที่มีณตอนนี้ อืม
ระยะทางโดยรวม
ที่เป็นรอบใหญ่ที่เคยเดินกันนะครับ

คือแค่เราเดินทางลาบเราก็เหนื่อยแล้ว

เอาจริงๆว่าผมไปขึ้นถ้ำนาคีถ้ำนาคา มาแค่กิโลกว่า ๆโหยังแทบตาย ใช่ครับโอ้ โหยังไงมา ครับครับ ตัวเปล่าด้วยใช่ไหมครับ ผมเดินแบกเป้
ก็วันแรกเราเดินขึ้นไปบรรยากาศก็คือ ป่าใต้อะครับมัน
ต้นไม้นั้นเป็นป่าเบญจพรรณ ต้นไม้จะ ครับ
รกมากคือมีทั้งไม้เล็กไม้ใหญ่ต้นหญ้าขึ้น
จะมีทางให้เราเดินก็คือแค่นิดเดียว
เราก็เดินกันไปทั้งหมดสมาชิกยี่สิบสามคน
ไม่รวมเจ้าหน้าที่ไม่รวมลูกหาบอีกสิบสองคน

เดินป่าทุกทีมเลยเขาก็จะแบ่งกรุ๊ปเดิน
เพื่อที่ว่ามีกลุ่มเดินเร็วกลุ่มเดินกลางกลุ่มเดินช้า
ก็จะมีเจ้าหน้าที่กับลูกหาบประกบเป็นชุดไป อืม
ผมเดินกันเนี่ยวันแรกไม่มีอะไร

พอมาวันที่สองเนี่ยด้วยความที่เราแบกน้ำหนัก
วันนั้นผมแบกเป้ไปสามสิบกว่า โอ้โห
น่าจะเกือบเกือบสามห้า แล้วก็เดินหลังท้าย อ่า
พอเดินไปวันที่สองเราออกจากแคมป์

มีแฟนเขาแล้วก็ป้าคนหนึ่งแล้วก็ผม

ผมเจ็บมาจากทริปก่อน
เราได้เราแบกน้ำหนักเยอะนี่แหละแล้วเราวิ่งลงมา

ปรากฏว่าพี่สามคนนี้เขาเดินมา

พี่ไปเลยเพราะว่ายังไงมีกลุ่มหลังเราอีกห้าคน
ที่เรารู้แน่ๆว่าเดี๋ยวเขาต้องมาเจอเรา

ผมก็เดินมาคนเดียวจนประมาณ
น่าจะสี่โมงกว่าเกือบเกือบห้าโมง
บรรยากาศนะครับฝนตกวันนั้น
ตกปล่อยแล้วก็มีน้ำค้างหยดตลอด
ข้างๆก็คือเป็นป่ารกเลย

เพราะว่ามันเป็นดินเป็นดินเหลือง

ทางเดินเราไม่เหลือแล้วเหลือแต่ทางสไลด์
ก็เดินมาแล้วล้มพอผมล้มปุ๊บ
ผมแบกเป้แบกถุงขยะอะไรมากองกลางเนี่ย
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราเหนื่อยมากแล้ว
แล้วมือก็โดนมีแผลมีอะไรมา
ก็เลยปลดเป้วางทำแผลเสร็จ
ประมาณห้าโมงกว่า

เดินมา ช่วงนั้นนะครับวัน

แล้วสรรเขา ใช่ครับแล้วเราก็จะไปเดินลง

ผมเดินมาถึงประมาณสักกลางเข่าในช่วงกำลังลงที่ผมล้มเนี่ย
เราได้ยินแล้วว่ามันมีเสียงน้ำอยู่ทางขวา
ซึ่งพี่หัวหน้าทีมเขาก็บอกว่า
วันนี้เราเดินง่ายคือเราขึ้นยอดเก้าร้อยเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราดิ่งลง
เจอน้ำปุ๊บเราก็เดินไปแคมป์เขาบอกเรามาแบบนั้น
ณว่าตอนนั้นเราอยู่คนเดียวแล้ว ผมก็เดินลงสั่นมา
เราได้ยินเสียงน้ำแล้วมองไปทางขวาครับพี่แจ๊ค
เราเห็นแสงอะลงมาอ่านั่นหมายความว่าคือในป่าที่มันทึบเนี่ย
ถ้ามันมีแสงแสดงว่าตรงนั้นไม่มีต้นไม้
ถ้าที่ไม่มีต้นไม้ก็แสดงว่าตรงนั้นคือคลอง ครับ
หรือเป็นพื้นน้ำหรือเป็นทุ่งโล่ง
แล้วเราได้ยินเสียงน้ำนั่นหมายความว่าตรงนั้นคลองแน่นอน ครับ
เราก็เลยเข้าใจว่าเดี๋ยวพอเราลงสรรปุ๊บเนี่ย
ก็อาจจะไปหักขวาข้างหน้าแล้วก็เดินสั่นมา
อ่า ฟ้าเริ่มมืดแล้วเราก็เจ็บแล้วน้ำผมเหลืออยู่นิดเดียว
เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ต้องแบกไปเยอะ
เดี๋ยววันนี้เราเดินถึงน้ำเรากินน้ำในคลองได้
ก็เดินลงมา ไปเจอภูพร ภูพรเอาอธิบายก่อน
ภูพรคือรากไม้ครับที่ปูดขึ้นมาจากดินอ่า
เพื่อยึดต้นไม้ไม่ให้โค้นเราเรียกว่าภูพร
ผู้พรส่วนใหญ่จะขึ้นในต้นไม้ที่อยู่ริมหน้าผา
หรือริมเหว หรือเป็นทางชันมาก
ผมเดินจากภูพรนั้นลงมาประมาณสักเกือบร้อยเมตร อืม
ลงมาปุ๊บฟ้าเริ่มมืดครับคือในป่าครับ
มันจะไม่เหมือนเราอยู่กลางแจ้งในเมืองนะ อืม
มันมีต้นไม้คุมเราหมดเลย แล้วเดินมามันมืดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
จนเรามองไม่เห็นทางแล้ว มีแค่ไฟฉายคาดหัวดวงเดียว ครับ
ก็มองซ้ายมองขวาเดินไปจนสุดภูพรคือลักษณะตรงนั้นอะ
ไม่ใช่เดินแล้วปีนลง ชันประมาณสักแปดสิบองศาได้ ครับ อืม
ปีนลงแล้วเป้มันก็หนักมันก็ทวง พอเดินลงมาปุ๊บ
เป้มันเกี่ยวมันเกี่ยวกับหนามผมก็เลยหยุดแล้วก็ปลดเป้
พอปลดหนามปลดอะไรเสร็จ จะเดินต่อพี่แจ๊คผมเจอลักษณะขาไก่
ขาไก่ ขาไก่คือแบบเนี้ยข้างหน้าน่ะสามทาง
ข้างหลังที่เราเดินมา อยู่ลงดิ่งลงมาเลยนะ
แล้วก็เจอขาไก่ เป็นสามแยกอย่างเงี้ย ครับอ๋อโอเค
กับถอยหลังอ่าซึ่งเดินป่าครับเจ้าหน้าที่คนที่นำเนี่ย
เขาจะฟันมาตลอด เขาจะเอามีดฟันกิ่งไม้เพื่อให้ดู ครับ
ให้คนที่เดินตามหลังดูว่าทางนี้นะทางนี้นะ อืม
แต่รอยฟันนั้นอะมันเก่า มันเก่ามาก อืม ก็เลย เอ๊ะ
หรือเราจะมาผิดทางวะแล้วเสียงน้ำที่เราได้ยิน
ณตอนแรกตอนนี้มันยังไม่มืดที่เรายังเห็นแสงลง เออ
เสียงน้ำมันหายไป เฮ้ย เราก็เลยเข้าใจว่า สันเนี้ย
เราไปลงฝั่งนี้หรือเปล่าแต่เพื่อนลงทางขวากัน อ่า
เราก็เอ๊ะ เอายังไงดีเพราะว่ายิ่งเดิน ยิ่งถล่ำลึกใช่ไหม
เวลาสมมุติเราเดินถ้าเราหลงจริงจริงเนี่ยเราต้องหยุด ครับ
เพื่อให้คนที่เขาตามหาเราหาเจอต้องไม่เดินต่อต้องไม่เดินต่อ
เพราะถ้ายิ่งเดินยิ่งถล่ำลึกแล้วถ้ายิ่งเข้าลึกสัตว์ใหญ่ก็เยอะ
ก็เลยตัดสินใจว่าอะโอเค เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับ ครับ
เพื่อที่ว่าอย่างน้อยถ้าเราลงผิดทางจริงกลุ่มหลังอีกห้าคนเนี่ย
ยังห่างกับเราเป็นชั่วโมงอืมเราย้อนกลับขึ้นไปทันอืม
เพื่อที่จะไปเจอกันข้างบนไม่ไม่รู้ว่าตรงไหนก็ตาม ครับ
ก็เลยตัดสินใจปีนกลับขึ้นมา ผ่านไอ้ภูพรสามชั้นสี่ชั้นเนี่ยขึ้นมา
อ่า แล้วเหนื่อยเหนื่อยมากวันนั้นเหนื่อยแย่เลย ก็เลยปลดเป้วาง ครับ
แล้วก็ตะโกนเรียกวู้วู้ขึ้นไปเวลาเราเดินป่าเราจะเรียกกัน
วู้ขึ้นไปข้างบน ไม่มีใครตอบ แล้วก็วู้ลงไปข้างล่าง
ไม่มีใครตอบ ไม่มีอะไรใดทั้งสิ้นครับ ไม่เห็นแสงไฟอะไร
คืออยู่กับความมืดอะท่ามกลางความมืดที่เรา
พอเราปิดไฟหัวปุ๊บเนี่ยเราไม่เห็นอะไรเลย
หลับตาลืมตาไม่ต่างกันเลย ก็เลย วู้อยู่พักหนึ่งอะ
ไม่มีใครตอบ ดูนาฬิกาทุ่มประมาณทุ่มเกือบเกือบทุ่มครึ่งแล้ว
มันคือหัวค่ำสำหรับในเมืองแสงสีเสียงกำลังเต็มนะ แต่ในป่า
คือสงัดเลย สงัดแบบเสียงชะนีอะอย่างเงี้ย
แล้วก็มีเสียงแมลงแบบแป๊ะขึ้นมา เราอยู่คนเดียวครับ
ทุ่มครึ่งก็ตัดสินใจว่าเราให้เวลาตัวเอง
ครับ อืม อีกสิบนาที ถ้าไม่มีใครขึ้นมา หรือไม่มีใครลงมาหาเราเราจะผูกเปลตรงนั้น เราจะนอนตรงนั้นแล้ว ใช่เพราะว่าในป่า ครับ จะปักหลัก
หรือว่าพี่ใหญ่อื่นที่เราไม่รู้จักอีกเยอะ
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวเรานอนตรงภูพรนี่แหละ
ตรงรากไม้อย่างน้อยมันกันข้างให้เรา

เพิ่งจะนั่งกำลังลื้อเป้ครับกำลังจะแกะเปรย์มาผูก

คือห้าคนสุดท้ายที่เดินชุดสุดท้าย มา
ก็เลยบอกลงมาลงมาเขาก็เลยเดินตามลงมา
ผมก็นั่งรอลงมาปุ๊บ
ในห้าคนนี้มีคนเจ็บหนึ่งคน
ก็เลยโอเคเรานั่งประถมพยาบาลกันอะไรกัน

ต่อให้เราหลงเราก็มีหกแล้ว

ข้างล่างรอยฟันมันชัด

เขาก็เดินลงไปกับพี่อีกสองคน

ผมลงไปผมเห็นสามทางนะ

อยู่ดีเราจะไปเห็นสามทาง

คนที่ไม่มีประสบการณ์ยังพอเข้าใจได้

อยู่คนเดียวเกิดเกิดกลัวขึ้นมา ครับ

เขาก็บอกว่ามีทางเดียว

ทุกคนขึ้นเป้ ที่อยู่กับผมอีกสามคน

ซึ่งทางขวาเป็นเหว ครับขนลุก เหรอ

แล้วมันต้องบิดซ้ายแล้วถึงจะหักขวากลับ
ซึ่งอีตรงเวิ้งว่างเนี่ย ตัดลง

มันก็จะจับตามว่าเราเดินเริ่มเดินกี่โมงขึ้นยอดอะไรเงี้ย ผมมาเปิดย้อนดูอะให้ทุกคน
ในทริปอะดู เนี่ยผมไม่ได้สติแตกนะ ผมเจอสามทางจริงๆแล้วผมอะย้อนขึ้นทางเดิม
พอลงไปปุ๊บมันเสียงน้ำชัดเจนเลย เออ

อันนี้แค่คืนที่สองเองนะ แค่คืนที่สองครับ

เพราะว่าที่เนี่ยสถานที่เนี้ย

คือนักท่องเที่ยวธรรมดาจะไม่ได้เข้าไป
นอกจากคนเดินป่ากับเจ้าหน้าที่
แล้วก็ชาวบ้านที่เขาหาของกิน
แล้วก็ผ่านไปผ่านแคมป์นั้นมา

วันที่สามก็ไม่มีอะไร
แต่ว่าระหว่างเดินเนี่ยพักกินข้าว
ครับ กรุ๊ปนั้นอะที่เราแบ่งกันไปเนี่ย

หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง เฮ้ยผมลืมนับตัวเองเปล่าวะ

มีคนใส่เสื้อสีส้มสองคน
คนใส่เสื้อสีส้มที่อยู่ในทีมนั้นมีคนเดียว

หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม อันนี้คือหัวหน้าหัวหน้าคนนำทางน่ากลัวว่ะอืม

ณวันที่สามเนี่ยตอนนั้นผมไม่รู้

วันนี้ผมโทรไปหาเขาว่าเดี๋ยวผมจะมาออกรายการ
ผมโทรไปเขาก็เลยเล่าให้ฟัง

เป็นแคมป์ที่เป็นเหมืองเก่า

ก็จะเป็นลานริมน้ำมีน้ำมีลำทาน

แล้วก็นั่งหั่นทำกับข้าว
ด้วยความที่เราไปเป็นสตาฟนะไปช่วยเขา
ก็ได้ยินเสียงพี่คนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าทีม

ผมก็นั่งหั่นอยู่ก็เงยหน้าขึ้นมา
เขาก็กรอกน้ำอยู่อะไรอยู่เขาไม่ได้เรียกผม
แต่ผมได้ยินเลยว่าวอร์มผมก็เงยหน้า
เพราะโดยปกติเนี่ยเวลาเขาจะใช้อะไรเราอะ
เขาจะเรียกบอมเอานั่นให้พี่หน่อยอันนี้พี่หน่อย
แต่นี่เขาเรียกวอร์มผมก็เงยหน้าอ้าว

คือถ้าเป็นคนปกติทั่วไปอย่างผม
อะไรพี่ฮะผมจะขานรับไปก่อนอ่าใช่
แต่โดยนิสัยผมผมเป็นคน

ผมจะไม่พูดผมจะเงยหน้ามาหาคนที่เรียก
ใช่มันเป็นนิสัยผมตั้งแต่เด็กแล้ว
คือเด็กก็โดนพ่อโดนแม่ว่า

มันก็เลยติดมาว่าถ้าใครเรียกเราต้องเงยหน้าขึ้นไปดูก่อน

อันนี้เป็นนิสัยจริงแล้วก็เลยพอโตมาถึงได้รู้ว่าเออมันเป็นข้อดีนะ
เพราะว่าบางคนขานรับอย่างนี้อาจจะโดน

ลานหินคือฝั่งหนึ่งเป็นหินเลยแล้วก็มีน้ำขั้นกลางแล้วก็เป็นหินอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นภูเขา

ไปถึงครับผมไปถึงคนสุดท้าย

เราก็เห็นเราก็เออเก็บไว้ในใจไว้

แต่ก็สงสัยนะว่ามันมาจากไหน
เพราะว่าธรรมดาสมมุติว่าเราถอดเสื้อผ้าอาบน้ำริมคลองริมน้ำกันเนี่ย

ตรงนั้นมันมีแค่เหรียญมันไม่ได้มีเสื้อผ้าหรืออะไรไง ซึ่งมันน่าจะผิดปกติ ใช่มันผิดปกติมากเพราะว่ากลางป่าครับที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น

ทุกคนจะต้องโหลดกระเป๋าตังค์ใส่เป้ใส่อะไรก็ว่ากันไป

ผมไปเจอเหรียญสองบาทก็ไม่ได้คิดอะไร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
คือวันนั้นมีแคมป์ทั้งหมดสองแคมป์
ก็คือแคมป์สตาร์ฟกับแคมป์นักท่องเที่ยวที่เขากางกันเอง

ผมก็เดินถือเบ็ดไป ไปตกปลาอยู่ท้ายน้ำ
มันเป็นคุ้งแล้วก็ไปยืนตกจนฟ้ามืด
ฟ้ามืดปุ๊บเราก็เริ่มเดินเดินกลับจะกลับมาแคมป์ staff เรา

เขาเรียกให้ผมนั่งเรียกให้นั่งคุยกัน
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยประมาณน่าจะเจ็ดแปดคนได้ ครับ

เขาก็ถามเรามีผู้หญิงในกลุ่มคนหนึ่ง
ถามว่าพี่มาเดินป่านะพี่เคยเจอผีไหม

ใช่ใจเราคิดอะมึงอย่าถามกูเลย

คิดมากเรามาเที่ยวบ้านเขา
เราก็ทำตัวดีเขาก็ไม่ทำไมเราหรอกมั้ง

ในอาคารในที่บ้านเราหรืออะไรเงี้ย

เราค่อนข้างจะผงผางท้าทาย
แต่ในป่าผมไม่กล้าไม่กล้าจริง

เขาก็เลยถามว่าแบบเอ้ยแล้วมันมีเรื่องแปลกอะไรไหม

เราก็เลยนึกถึงเหรียญเหรียญบาทสองอัน
อ๋อเอออย่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ด้วยความที่ว่าคนเหล่านั้นเขามาจากกรุงเทพ ครับ
เราก็เขาเด็กเมืองมั้งเขาคงอาจจะไม่รู้
ก็เลยบอกว่ามีเรื่องหนึ่งจะแนะนำให้
ว่ามันเป็นเคล็ดลับเวลาเดินป่าเป็นเคล็ดเล็ก
ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็ตามเนี่ย
คือเราจะเอาเงิน ห้าบาทสิบบาทหรือบาทเดียวก็ได้
วางไว้หัวนอน เพื่อซื้อที่ อืม ครับ
อย่างน้อยก็คือต่อให้เราไปนอนทับที่เขาเนี่ย
แต่เราวางเหรียญไว้แล้วเป็นพิธีแล้ว

ใช่ ไม่มีอะไรมารบกวน
ก็เลยเล่าให้เขาฟัง เกี่ยวกับเรื่องการซื้อที่นะ
เวลานอนเอาเหรียญหรือแบงค์หรืออะไรก็ได้วางไว้นะ ครับ
เพราะเราก็เราก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ๋อไอ้อันสองบาทเนี้ย
อาจจะเป็นคนชุดก่อนที่มาเดินเนี่ยซื้อที่ไว้
มีคนหนึ่ง ชื่อคุณบี ครับ คุณบีเขาเถียงขึ้นมา

แล้วเราก็ในความรู้สึกเราเราไม่ได้โกรธเขานะ

เราก็ไม่ได้พูดอะไรเราก็แค่เล่าให้คนอื่นฟัง
เสร็จแล้วเราก็นั่งคุยกันผมก็เล่าเรื่องชิงช้าตะเคียนนี่แหละ

เสร็จปั๊บแยกย้ายประมาณห้าทุ่มครึ่ง อ่า

คือลักษณะเนี้ยเราแคมป์เป็นทางยาวเลย
เขานอนตรงนู้นผมมานอนตรงกลาง

ผมเดินไปเก็บของที่แคมป์สตาฟ

ผมผูกเปรย์ไว้ตรงนั้นมีทั้งหมดสามหลัง

เวลาเราผูกเราผูกตึงแล้วเราผูกสูง

ระดับอกครับแล้วผมผูกเหนือหินคือเราปีนหินขึ้นเพื่อที่จะ
กระโดดเข้าเปรย์ ผมก็ขึ้นไปนอน ครับ
ประมาณน่าจะเที่ยงคืนได้ ครับ
แล้วคราวนี้พอนอนปุ๊บผมถอดเสื้อนอนไง
ยุงกัดเพราะเปรย์มันเป็นเปรย์บาง
ผมก็เลยตื่นมาว่ายากันยุงพ่น

ขึ้นมานอนใหม่ นั่งสูบบุหรี่ก่อน
สูบบุหรี่เสร็จผมก็ปิดซิป แล้วก็นอน

กำลังเคิมคือแบบเราจะหลับแล้วเราเรารู้ตัวจะหลับแล้ว
ปั้งอุ้ย ปั้งอย่างนี้เลย

ไม่ใช่เสียงปั้งครับคือตุ๊บออกไปอย่างนี้
ในความรู้สึกเรากระแทกกระแทกข้างตัวแล้ว

คือลักษณะเปรย์เดินป่าเนี่ยมันจะผูก
พอมันตึงปุ๊บเนี่ยมันจะแกว่งไปแค่นี้ มันจะเป็นอย่างนี้

ใช่เป็นลักษณะไกลเปย์เลย

ไฟฉายที่เราวางไว้ข้างตัวเนี่ยไฟฉายคาดหัวเนี่ย
หยิบขึ้นมาเปิดรูดมุ้งแล้วส่องดูรอบเลย
ใจที่คิดตอนนั้นไม่ได้กลัวผี

เพราะว่าพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเสือลงมากินน้ำลงมากินอะไรตรงนี้

ใช่เราจะได้เรียกทุกคนให้ตื่น
พอส่องไปปุ๊บพี่แจ๊คไม่มีอะไรเลย
ทุกอย่างอยู่ในความสงบเงียบกิ๊บเหมือนตอนเราก่อนเราขึ้นนอนเลย

ใจเราคิดอะเฮ้ยอาจจะเป็นเพราะความเหนื่อยเรานอนแล้วมันกระตุกหรือเปล่าวะ

แต่คนเราครับถ้านอนกระตุกเปรย์มันก็โยกแค่นี้ไง
ต่อให้มันปึ๊กขึ้นมาเราก็โยกแค่นี้โยกขึ้นลงอาจจะเป็นความอ่อนของต้นไม้อย่างเงี้ย

โยกกับมีคนมาไกลคนละเรื่องกัน
เหมือนเปรย์เด็กอะพี่โยกอย่างนี้เลย
ก็เลยนอนไม่หลับ ครับ นั่งสูบบุหรี่เดินวนไปวนมาอยู่เนี่ยจนตีสาม
ขึ้นไปนอนอีกทีหนึ่งหลับ ครับ
พอตื่นเช้ามาก็เราจะเดินจากแคมป์นี้ไปแคมป์คืนสุดท้าย
คืนสุดท้ายน่ะเป็นแคมป์ที่มีการสู้รบ ครับ
ในอดีตประมาณสักสี่สิบปี ไม่ไม่นานมาก
สักประมาณสี่สิบห้าสิบปี เขาเคยสู้รบกันตรงนั้น

ระหว่างทางเนี่ยคุณบีเนี่ยเขาเดิน สี่คนในกลุ่มเขากลุ่มวัยรุ่น
คุณบีเขาเดินมาระหว่างทางผมก็ไม่รู้นะว่าเขานึกอะไร
อันนี้คือเพื่อนในกลุ่มเขาเล่าให้ผมฟังครับ
บอกว่าระหว่างเดินมาเนี่ยอยู่ดีพี่บีแกก็เหมือนด้วยความคาใจ
เฮ้ยทำไมคนเราถึงให้ค่ากับโลหะวะ
ทำไมต้องไปให้ค่ากันเหรียญวะที่เหรียญมันเป็นโลหะ

ใช่ด้วยความสงสัยของเขาอะ คือเขาเป็นเด็กเมืองอะไรประมาณนี้แหละมั้งครับ
ทำไมคนเราถึงให้ค่ากับโลหะ
จริงนะเจ้าป่าเนี่ยแม่งคือทากเว้ย
เพราะป่านั้นทากมันเยอะพี่คือเราเดินเราดึงแกะไม่ไหวหรอกทากเยอะมาก
เขาบอกว่า ทำไมคนเราถึงให้ค่ากับโลหะเนี่ย มากกว่าเลือดวะ
เรามาเดินเนี่ยเราโดนเก็บค่าผ่านทางเนี่ยโดยทากเว้ยแล้วเจ้าป่าเนี่ยคือทาก

อันนี้เพื่อนเขามาเล่าให้ฟัง แล้วก็เดินมา
ระหว่างทางไปแคมป์สุดท้ายน่ะ พี่ลูกหาบอะ
หัวหน้าหัวหน้าลูกหาบเนี่ยเขาเตือนเขาบอกว่าแคมป์สุดท้ายเนี่ยมันมีทั้งช้างทั้งกระทิง ครับ
ให้ระวังถ้าเจอ ให้หยุดก่อนดูอาการก่อนว่าจะวิ่งหรือจะหยุดหรือจะยังไง ครับ
คุณบีคนเดิมเนี่ย อุ้ยมีช้างด้วยเหรออยากเจออยากเจอ
พี่แจ๊คหัวหน้าลูกหาบแบบเอามือตบหน้าผากอย่างเงี้ย ทำไมพูดอย่างนี้วะ
สางยังพอเข้าใจได้ว่าอาจจะเห็นหรือไม่เห็น
แต่ช้างเนี่ยโทษนะถ้าเห็นเนี่ยตายอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ครับแล้วไม่ได้ตายคนเดียวถ้าเขามาคือตายหมู่ เพราะว่าเขาก้าวก้าวเดียวเขาถึงเราแล้ว
เราวิ่งให้ตายก็หนีไม่ทันในป่าบ้านเขาอะเราวิ่งเราสะดุดได้แต่เขาวิ่งไม่มีสะดุด
คุณบีพูดอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้โหกุมขมับเลย แล้วผมก็เดินเดินมา
วันนั้นผมเดินหัวขบวนผมเดินตามเจ้าหน้าที่ที่ฟันไม้ แล้วตอนหลังเรารอชุดหลัก
คนที่เดินปิดท้ายมาผู้หญิงคนหนึ่งคือเขาเดินช้าเขาบอกว่าเขาเดินมาเนี่ยเขาเห็นผมเลี้ยวขวาออกไป
ขึ้นเขาไป เขาก็นึกว่าเราไปฉี่ เขาก็เลยเอ๊ะทำไมมันไม่กลับมาสักทีวะเหมือนกับแวะฉี่ข้างทาง
ทำไมไม่กลับสักทีว่าเขาก็เดินไม่ได้สนใจอะไรแต่เขามาเจอผมอยู่ข้างหน้า
เหมือนกับ แล้วผมอีกคนนึงอะที่เลี้ยวเข้าไปคือใคร เหมือนกับถ้าสมมุติว่าถ้าเขาเดินสมมติหลงเดินตามไปหลง เป็นไปได้ครับ
แล้วก็เขาคนเดิมเนี่ยเห็นลูกหาบเอาไม้กิ่งไม้เสียบเหงือกปลา หิ้วปลาไปสองตัวแล้วเดินขึ้นเขา เหมือนที่เห็นผมเดินแยกไปฉี่ ครับ
โห คนนี้เขาเห็นร่างที่สองเนี่ยสองครั้งเลย อ่า ก็เดินมาไอ้พอถึงแคมป์สุดท้ายเนี่ย หลังจากที่ผู้หญิงคนนี้ก็เล่าให้เราฟังปุ๊บไอ้ข้าง
ให้เราฟังปุ๊บ เฮ้ยเราใจไม่ค่อยดีแล้วว่ะแล้ว มันเป็นคืนสุดท้ายพี่แจ๊คแล้วบรรยากาศแคมป์อะครับตรงนั้นอะนะเหมือนตัวซีอะ เราไปนอนกันในเนี้ย ซึ่งข้างหลังเป็นหน้าผาหมดเลย เป็นภูเขา ถ้าเราจะเดินต่อเราต้องลุยน้ำแล้วไปขึ้นยอดลูกนี้แล้วลง แล้วก็กลับบ้าอืม ครับ อืม ครับ ครับ อืมอืมนแต่เรานอนกันในเวิร์กนี้ ระยะทางจากตรงนั้นอะออกมาที่ถนน ครับ

ต้นไม้นิดๆหน่อย คนที่เล่าให้ฟังอะคือเขาบอกว่ามันมีตออยู่ตอเดียว คือตรงนั้นน่ะพี่แจ๊คเวลาเราไปถ้าเราไปเดินรูทเนี้ยเราจะต้องแคมป์ตรงนี้ทุกคน นั่นหมายความว่าจะมีคนคอยถางต้นไม้อยู่ตลอดมันก็ จะเป็นตอเล็กๆโผล่มา แต่เขาไปเจออีตอเนี้ยอยู่ตอหนึ่ง ไม่รู้เขาข้องใจอะไรอืม อ่า ครับ อืม กับตอเนี้ย เขาเอามีดอะฟัน พี่แจ๊คเชื่อไหมเข้านิ้วตัวเองเกือบ ขาดเลย เกือบ ผมก็ไม่เข้าใจ ครับ อ่า อุ้ยเหรออี ท่าไหนวะ เออ
กือบขาดแล้วเขาถือมือเข้ามาอย่างเงี้ย เลือดคือนองมา เลยนะอันนี้ผมไม่ได้มีเจตนาตอกย้ำซ้ำเติมนะคือเล่าเป็น อุทาหรณ์ เขาถือนิ้วมาหา หัวหน้าทีมเรา ทำแผลให้หน่อย แล้วหน้าเขาถอดสีเลยผมไปถึงปุ๊บอะคือเห็นเขากำลังนั่งหิ้วอยู่อย่างเงี้ย แครับ อื้อฮืออาๆ อา โอ้โฮ ครับ อา ล้วเพื่อนอีกคนเอามือปิดตา ลุงเขาก็ทำแผลให้ ก็เลยถามเขาว่าพี่เขาไปโดนอะไรมา ครับ อา
โดนมีดใจเราคิดอ่ะโดนมีดคนนำทางหรือเปล่าวะไปเดินแซงเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะด้วยความห้าวหรือความคึกขนองอะไรประมาณเนี้ยครับก็เลยถามว่ามีดใครบอกมีดลูกหาบใจเราคิดอ่ะงานเข้าแล้วลูกหาบฟันนักท่องเที่ยวเปล่าวะเพราะเราเป็นทีมดูแลเนอะงานเข้าเราแล้วไงใจเราคิดอ่ะก็ทำแผลกันไปเขาก็บอกว่าไม่ต้องพูด

ลุงลุงคนนี้ที่เป็นหัวหน้าทีมเรา

นั่งเหมือนขอคำมาไปนั่งสวด

มันเป็นวันสุดท้ายแล้วทุกคนต้องออกจากป่าเนี่ย

พาคนนี้ออกไปก่อนเพื่อรีบไปโรงพยาบาล ครับ

เช้ามาตีห้าครึ่งผมกำลังต้มกาแฟอยู่

หัวหน้าคนนำทางเดินมาหาผม

ช้างเดินรอบแคมป์เลยคือลักษณะเรานอนในมุมอับไง

ช้างเดินรอบแคมป์เลยพี่ไปไม่ได้นะ
ซึ่งจริงเราตกลงกันว่าประมาณตีห้าครึ่งหกโมงเนี่ย

แต่ถึงหมอเร็วที่สุดยิ่งดี

รุปได้ออกประมาณเจ็ดโมงกว่า
เพื่อให้ช้างเขากลับเข้าป่าเข้าไป

พี่หัวหน้าลูกหาบเนี่ยเขาบอกเลยนะว่า
มาเดินป่าเนี่ยอย่าปากพร่อยอย่าปากดี

มันก็เหมือนกับว่าเขาก็ค่อนข้างจะซอฟต์ลง

ไม่ได้จริงในป่าในเขา

หัวหน้าคนนำทางก่อนมานะ

มีทีมของลูกหาด
ที่เขาโดนสิง

ใช่โดนสิงคือผมไม่รู้เขาไปทำอะไรมานะครับ

แล้วก็พูดแต่ว่าไม่ต้องออกไปหรอกข้างนอก
ไม่ต้องออกไปเขาวางระเบิดตายกันหมดแล้ว

แล้วก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่คืนนั้น
จนวันออกต้องเอาผ้าคุมหัวแล้วก็ล็อกเอว

คือต้องคอยเอาผ้าปิดหน้าปิดตาเขาไว้

แล้วตอนเดินออกก็คือต้องกอดเดินออกมาเลย
แล้วเขาบอกไหมว่าไปหายังไงอะ

เดี๋ยวนะเขาเป็นอาการอย่างนั้นจนไปถึงในหมู่บ้านเลย

อยู่ดีเหมือนก็เป็นอาการนั้นเลย

ข้างนอกไม่มีใครอยู่แล้วตายกันหมดแล้ว

แสดงว่าตัวของคนนี้
เขาอาจจะไปเจอหรือไปทำอะไรบางอย่างหรือเปล่า

จิตอ่อนหรือมันมีอะไรก็ไม่รู้เข้ามาแฝงตัวเขา

แต่ด้วยประสบการณ์เขาไม่น่าเจอ
แต่ก็ยังงงว่าทำไมเขาถึงโดน

มีพี่ร่วมทริปอีกคนนึงอะ ครับ
อันนี้คือทริปเดียวกันกับที่โดนสิงนะครับ
เขาโดนทหารใส่ชุดสีดำมาเดินตาม
ตั้งแต่วันที่สองจนจบรูทวันที่เจ็ด

หันไปก็เจอเป็นเงาเดินตามถือปืน
ถือปืนลูกซองเดินตามตลอดเลย

เหมือนเขาถืออลักขาอย่างนี้หรอ?
ประมาณนั้นผมก็ไม่รู้ว่า

แต่คือพี่คนนี้เขาเป็นคนเดินแบบไม่ค่อยสนใจใครอะ

พักตรงนี้จนถ่วงเวลาลูกหาบเสียเวลาอะไรประมาณเนี้ย อ๋อ

แล้วแกก็เจอนะทหารเดินตาม ตั้งแต่วันที่สอง
มาแบบ ไปเถอะ คือมาเดินให้เห็นมากดดันให้เห็นนะเออเออเออเออ มึงเดินไปสักที

แล้วก็มีนั่งสูบบุหรี่ใต้เปรย์ก็มี

คือป่านี้ผมบอกเลยว่าสตอรี่เยอะมาก

เอาเป็นว่าป่านี้ถ้าไม่เชื่อนะครับ
ถ้าใครหลายคนไม่เชื่อผมอยากให้ไปลอง

ใช่ถ้าไม่เชื่อสิ่งที่ผมเล่า ไปลองแล้วจะรู้

แล้วก็คือแคมป์สุดท้ายเนี่ยเราเดินไปเนี่ย
เราจะเห็นว่าต้นไม้ครับสองข้างทางล้มระเนระนาดเลย

ความรู้สึกในใจเราเรารู้สึกว่าแคมป์นี้มันอึดอัด
มันไม่น่านอนมันมันไม่สบายใจ
เหมือนเราบอกไม่ถูกแต่ผมคุยกับพี่ที่เดินไปด้วยกัน
บอกพี่โก้ผมไม่ชอบแคมป์นี้เลยว่ะ
ผมพูดอย่างนี้บอกเออพี่ก็เหมือนกันพี่รู้สึกไม่ดี

พูดอย่างนี้คือพี่โก้เป็นคนที่ขับถ่ายตรงเวลา

ซึ่งในป่าเนี่ยเราต้องทำธุระหลบอยู่แล้ว

ถ้าที่เนี่ยตื่นมาไงพี่ก็อั้นจนวันกลับแหละพี่ก็อั้นจนเดินถึงพื้นแหละ ครับ
มันเป็นบรรยากาศที่แบบมีต้นไสสองต้นนะครับ
มีต้นไทรสองต้นแล้วก็เป็นเวิ้งเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็นอนในเวิ้ง
เป็นอย่างนั้นเลยแล้วพอเข้าไปนอนรู้สึกอึดอัด
มันเหมือนเหมือนไม่ไม่ได้อยู่แค่เราอะเหมือนไม่ได้มีแค่ยี่สิบสามยี่สิบสี่คนเนี่ย
เหมือนมีคนอื่นอีกแล้วบรรยากาศอะพี่แจ๊คมันเรามองไปทางไหนมันเขียวมันมืดไปหมดเลยอะ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นผมว่าน่าจะมีคนอื่นแหละ อ่า
ผมเดินป่ามานะผมรู้สึกอึดอัดกับแคมป์เนี้ยที่สุด ไม่ชอบเลยแต่ก็ต้องนอน ครับ
จินตนาการไม่ออกหรอกแต่ผมรู้ว่ามันคงแบบ อึดอัดมันคงมืดมันคงมีแต่อันตรายอะ
อารมณ์เหมือนให้พี่แจ๊คไปนอนในลิฟต์อะ ความรู้สึกแบบนั้นเลยคืออึดอัดหายใจไม่ออกไม่ชอบ
ยังไงก็ไม่ชอบ อยากรู้ต้องไปลองครับ
ไม่เป็นไรครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจก็เชิญได้เลย ครับ
เป็นเรื่องผีที่ไม่มีผีสักเรื่องนะ ไม่มีผีเลย
แต่แบบฟังแล้วไม่อยากให้จบอะ โคตรมันเลยอะ ใช่
ผมเสริมให้นิดนึงก็คือไอ้เรื่องของร่างที่สองเนี่ย ครับ
ที่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ชุดเดียวที่เจอไม่ใช่แค่ทีมผมที่เจอ
ไม่ว่าจะกี่คนไปเนี่ยจะมีคนนี้ อีกร่างหนึ่งตลอด
ไม่ว่าใครหรือใครที่อยู่ในนั้น เขาจะมาเป็นใครสักคนหนึ่ง ใช่ครับ
จะต้องเป็น double นะ ซึ่งมันเรียกว่า doppelganger
Doppelganger เป็นความเชื่อของเยอรมัน ครับ
เขาเรียกว่าแฝดปีศาจก็คือลักษณะรูปร่าง
จะคล้ายเราหมดทุกอย่างเลย เพียงแต่ว่านิสัยของตัวนั้น จะตรงข้ามกับเรา อืม ครับ
คือแน่นอนว่าการปรากฏตัวของเขามันต้องมีนัยยะอะไรบางอย่าง
ใช่ครับบางคนเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเห็นหรือเจอเนี่ย
คนคนนั้นอาจจะกำลังจะไป
เหมือนกำลังโดนเพ่งเล็งเอาไว้
อันตราย แล้วเขา ก็มีความ เชื่อที่ว่า doppelganger เนี่ยมันเดินตามเราอยู่ตลอด โหน่ากลัวว่ะ
เพียงแต่ว่าพอเราหันไปปุ๊บเราไม่เห็นเพราะมันหลบเร็วมาก
มันมีคนเคยเห็น มีนักเรียนอะเคยเห็นผม ครับ ครับ
ผมเป็นครู วันนั้นผมสอนอยู่ตึกหนึ่ง ชั้นสี่
เด็กคนนี้เห็นผมอยู่อีกตึกหนึ่งชั้นล่าง
เด็กยกมือไหว้ แล้วคนนั้นยิ้มให้แล้วก็เดินเข้าไปหลังตึก
พอพักกลางวันเด็กมาหาผม
ครูไม่รับไหว้หนูอะคือเด็กถามด้วยความใส ครูเจอหนูที่ไหน
ตึกตรงเนี้ยตรงกี่โมงกี่โมงน่ะ

อยู่ตึกนั้นสี่ชั่วโมงเช้าเลย อืม

ถ้ามันเกิดขึ้นในเมืองในตึกในอาคารบ้านเรือน

มันเกิดขึ้นในป่าแล้วมีใครสักคนนึง
ถูกเพ่งเล็งถูกไม้หัว
แล้วถูกหลอกล่อไป แล้วหลอกล่อไป

ในทีมนั้นน่ะเดินกัน

มีคนเห็นพี่ปุ้ยคนแรก กับพี่ปุ้ยคนสุดท้าย ครับ

คือเดินกลางคืนทุกคนจะต้องเปิดไฟคาดหัวเดิน

แล้วพอเดินเดินไปปุ้ยที่สองก็หายไป

แต่ถ้ามีใครสักคนหนึ่งดวงไม่ดีดวงสวย

พอพี่ปุ้ยอะปุ้ยเนี้ยปุ้ยที่สองเนี่ยเดิน

พี่ปุ้ยอยู่คนนี้แล้วพี่ปุ้ยปุ้ยเนี้ยปิดไฟเดิน

ทุกคนก็กูกันไปหาปุ้ยแรก

ภาพไม่ออกคือถ้าเป็นผมอะผมไม่ไป
แล้วไปอย่างแปดสิบกว่าโล

การไปตั้งแคมป์แบบค่ายลูกเสือ
นี่มันคือป่าลึกใช่ครับมันคือชีวิตจริง
เป็นป่าจริง ป่าจริงที่เป็นป่าปิด

คือถ้าพลาดมาเจออะไรขึ้นมาก็ต้องแก้สถานการณ์ตรงนั้นให้ได้จริง ใช่ครับ
แล้ว คุณก็ ให้ใครช่วยไม่ได้ด้วย สัญญาณ โทรศัพท์ไม่มี ไฟฟ้าน้ำไม่มี ถ้า แก้ไม่ได้อื้อ ฮือ อืม
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ที่นำทางไปพรานที่นำทางไปต้องเก่งมาก

และที่สำคัญคือไม่ว่าจะใดก็แล้วแต่ต้องให้เกียรติสถานที่

ผมไปเนี่ยผมสูบบุหรี่จริงนะครับ

ไม่ทิ้งมั่วซั่ว ผมไม่ทิ้งลงพื้นแน่นอน
เพราะว่าหัวหน้าทีมคนนี้ ประสบการณ์เดินป่าเขาประมาณสี่สิบปี
เขาจะสอนเราตลอดว่าเวลาเจออะไรอะไรให้ทำยังไง
ผมก็จะรับจากคนนี้มาปลูกฝังมาเรื่อย
แล้วสรุปทุกวันนี้ตัวคุณวอร์มรู้หรือยังว่า
เหรียญสองเหรียญที่มันถูกวางอยู่มันถูกวางจากใคร

เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันมีกี่ชุดที่เข้าไปเดิน

แต่ในความรู้สึกเป็นไปได้ว่าเขาซื้อที่

เพราะว่าคืนที่ห้าแล้วพี่แจ๊คไม่มีใครพกเหรียญไปเดินป่าหรอก
สนุกอะวันหลังนะคุณวอร์มถ้ามีเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับป่าแบบนี้อีกนะ

และผมเชื่อว่าคุณวอร์มมีประสบการณ์อย่างนี้เยอะ

แค่ฟังเรื่องอย่างนี้แค่ไปผจญภัยมา
ผมว่ามันก็คือเรื่องตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญเรื่องหนึ่งเลยนะ
คือเป็นเรื่องที่เราจะเรียกว่าผีไหมเราเรียกว่าผีไม่ได้
เราจะเรียกว่าปีศาจไหมก็ไม่ใช่
เป็นสิ่งที่เรา สิ่งเหนือธรรมชาติอะ มันคือสิ่งลี้ลับ
เหนือธรรมชาติสิ่งลี้ลับที่มันอยู่ในป่า
ซึ่งทุกวันนี้วิทยาศาสตร์บางอัน
ก็ไม่สามารถที่หาคำตอบกับสิ่งลี้ลับนี้ได้
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากฝากฝากถึงผู้ชมเลยแล้วก็ทุกคนเลย
เวลาเดินป่าครับให้คิดซะว่าป่าคือบ้านเรา
เวลามีแขกมาแขกไปทิ้งขยะเนี่ยเราชอบไหม
แขกไปฉี่ข้างกำแพงบ้านเราเราชอบไหม

ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องเจ้าป่าเจ้าเขาหรือสิ่งใดก็ตาม ครับ

ให้คิดเสมือนว่าเราไปบ้านเขา
เราก็อย่าไปดูหมิ่นเขา
อย่าไปลบหลู่เขาดีกว่า
และที่สำคัญเราก็อยู่ในกรอบในกติกา

เพราะฉะนั้นคือมันไม่ใช่เกม

พวกเราได้ฟังกัน ขอบคุณนะ ครับครับ ขอบคุณครับ

เรายินดีต้อนรับคุณเป้ผีแตงโมฮะ
สวัสดีครับคุณเป้ สวัสดีครับพี่แจ๊คสวัสดีครับแฟนๆทุกท่านครับ เราไม่ได้คุยกันมา
นานขนาดไหนแล้วคุณเป้ โอ้โหน่าจะเกือบห้าปีแล้วไหม
ก็นั่นแหละฮะ ไม่ เกินนี้แหละ เกือบเกือบเกือบเกือบ เกือบเกือบ ห้า ปี
เพราะว่าทิ้งช่วงไปนาน อยู่ จากจากเรื่องผีแตงโมที่มันฮือฮามากใน
ไว้กับพวกเราชาวฟังเรื่องผีบอกว่าเฮ้ยมันยังมีเหตุการณ์
ต่างที่เกี่ยวข้องกับป๋าชิน ที่ ทำให้ป๋าชินเนี่ยไม่กลับเข้าไปใน ใช่ครับ
ป่าอีกเลยทั้งหมดมันมีสามเหตุการณ์ด้วยกันผีแตงโมคือเหตุการณ์แรก
ถูกไหมฮะ ใช่ครับผม และครั้งนี้ คุณเป้มาพร้อมกับเรื่องที่สองของ
ป๋าชิน อ่ามาพร้อมกับเรื่องของ ป่าหลอน คืนคนคลั่ง ครับ
นี่ผมต้องจดชื่อเรื่องไว้เลยนะ เฮ้ยแค่ชื่อเรื่องก็ว้าวแล้วอะ
เด็ดแน่นอนเด็ดเด็ดแน่นอนครับเรื่องของปาชิน มาฮะผมว่าตอนนี้ทุกคน
พร้อมที่จะฟังแล้วเรื่องราวเรื่องนี้เป็นยังไงคุณเป้ อ่า
ป๋าชินเนี่ยแกก็อย่างที่บอกฮะคือผมเนี่ยเป็นช่างทำมีดอ่า
พวกมีดเดินป่าอะไรพวกนี้แล้วป่าชินแกก็เป็นลูกค้าผม
แล้วแกก็ติดตามผมตั้งแต่ตอนที่แบบแกติดตามตั้งแต่ตั้งแต่ผมทำมีดใ
ๆอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็ได้เจอกันคุยกันแล้วก็เอ่อ
แกเป็นคนที่คุยสนุกมากป๋าชินเนี่ยแกจะมี character ในการคุยสนุกเพราะว่าแกเป็นคนคุยเก่งเพราะว่าแกอาชีพแกคือแกเป็นเซลล์ อ่า
อ่าเสร็จปั๊บผมก็คุยเออป๋าชินมีเรื่องอะไรที่แบบเจ๋งๆอะไรอย่างนี้ไหม
แกก็บอกเออแกก็เจอเรื่องสามสามเรื่องอะที่พี่ แจ็คเกริ่นไว้แล้วว่า อืม
บอกอุ๊ย เล่าเล่าให้ผมฟังหน่อยสิครับผมอยากฟังมากครับป๋าโอเค
แกก็เล่าเรื่องแรกผีแตงโม อ่าเสร็จปั๊บก็ต่อจากผีแตงโมอะ ครับ
ก็มาเรื่องนี้แหละไอ้ป่าหลอนคืนคนคลั่งเนี่ยฮะ อ่าครับ ครับ
เนื้อเรื่องของมันเนี่ยมันเกิดขึ้นในปีประมาณสัก สองพันห้าร้อยสิบแปด
โอ้โห ตอนนั้นน่ะ รอบๆประเทศไทย
มันจะมีเหตุการณ์ที่สำคัญอยู่ก็คือสงครามเวียดนาม
มันเพิ่งจบอ่ามันเพิ่งจบมาแบบหมาดๆเลย
แล้วก็ต่อด้วยสงคราม เอ่อ กลางเมืองลาว อ่า ครับ
ยุคยุคนั้นแหละยุคที่เกิดเรื่องเนี้ยไอปี สองพันห้าร้อยสิบแปด
แกก็ตะเวนตะเวนไป present ตะเวนไปทดลองให้ดูว่า
มันใช้อย่างนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่ในยุคนั้น
แกมี character คือแกแกจบช่างกลมาแกจะเก่งแก จะสามารถซ่อมได้ครับ
บรรยายความสามารถของเครื่องจักรได้ดีแล้วก็บวกกับการพูดของแกคือ
อาชีพเซลล์นี่เหมาะกับแกเลยเอาง่ายๆ
แต่แกก็น่าสงสารอย่างหนึ่งพี่แจ๊ค ก็คือแกเนี่ยเป็นลูกคนจีนคนที่สอง
คือแกมีพี่ชายคนหนึ่ง แล้วไอ้บริษัทที่แกทำที่แกเป็นเซลล์ให้เนี่ยจ
จริงแล้วมันก็คือของพ่อแกนั่นแหละ อ่า
แล้วอย่างว่าครอบครัวคนจีนพี่ชายคนโตเนี่ย
มันจะเหมือนกับเป็น ครอบครัวจะจะเชื่อถือแล้วก็แบบเหมือนกับเชื่อว่าเป็นผู้สืบทอดสืบทอดสกุลน่ะ
เขาก็จะแบบจะรักพี่ชายคนโตมากกว่าต่อให้พี่ชายคนโตเนี่ยจะแบบไม่เก่งเท่าป๋าชิน
ทั้งที่แบบป๋าชินเนี่ยเป็นเซลล์ที่ดีวิ่งหาลูกค้าทั่ว
แต่พอพี่ชายเขาแบบขี้เกียจทำหรือว่าทำบ้างไม่ทำบ้างอย่างนี้
บางทีไปขายของได้ก็เอาเงินที่ขายได้ไปกินซะหมดไม่เอาเงินเข้าบริษัท
ครอบครัวก็ก็ไม่ว่าแบบเออมันก็ยังเด็กประสบการณ์มันน้อยเนี่ยก็ก็โอ๋กันไปโอ๋กันไปโอ๋กันมา
แต่ที่มันทำให้ป่าชินแกรับไม่ได้ก็คือ บางทีแกหาลูกค้ามาได้เยอะเงี้ย
พ่อเขาก็เอา รายรายรายชื่อของลูกค้าโอนไปให้พี่ชายดูแลต่อเลยครับ
แกก็แบบแกก็ท้อไงแบบแกทำมาแบบแกทำมาแทบตายอย่างเงี้ยก็ครอบครัวก็ไม่เคยเห็นค่าแกนะ
บางทีแกป่วยนอนอยู่บ้านวันสองวันเนี่ยพ่อแกยังไปยืนเคาะประตูหน้าห้องด่าว่าแกแบบ อู้สำออยอะไรเงี้ย อืม
อยากจะทำอะไรให้ตัวเองบ้างเงี้ย แล้ว วันนั้นแกแกก็เบื่อแกอยากอยากแกอยากดื่มแกก็มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นทหารแกก็เลย ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาอะไรก็ไปชวนกันกินตามภาษาเพื่อนใช่ไหมครับ อา
แล้วทีนี้เพื่อนก็เห็นป่าชินเนี่ยแล้วก็นิ่งไม่ค่อยพูดซึมใช่ไหม
ป่าชินแกก็บอกว่าเนี่ยแกก็เจอตอนนี้แกเจอปัญหาอย่างนี้อยู่คือครอบครัวไม่สนใจ
ก็บ่นตามที่ที่ผมพูดให้ฟังอะ

มันจะมีบูธแคมป์ อ่าบูธแคมป์ก็คือพวกค่ายทหารต่างๆอะ
แล้วหรือว่าอะไรเนี้ยนึกภาพสงครามออกใช่ไหมพี่แจ๊

ซากเครื่องจักรสงครามหรือบางทีก็มีแบบ
อะไหล่มาแต่ยังไม่ยังไม่ทันได้ใช้ก็มีก็กองไว้ตรงนั้น
อ่า บอกเนี่ยไม่ลองไปบูธแคมป์แถวฝั่งลาวดูล่ะ
แล้วเองก็ไปเอาไปขอซื้อซากแล้วเองก็กลับมาประกอบทำอะไร
แบบขายแบบตามสไตล์ที่แกถนัดอะ อ่าปาชินแกก็พอฟังแกก็ปิ๊งไอเดียไง ครับ
แบบเฮ้ยเออไอเดียบรรเจิดว่ะ เออเออแบบน่าสนใจน่าสนใจ
แกก็กลับไปที่บ้านวันรุ่งขึ้นแกก็ไปพูดกับเตี๋ยแกนะ
บอกว่าเตี๋ยผมขอเงินก้อนหนึ่งมาสร้างตัวได้ไหม
แล้ว ถ้าเกิดเตียเตียเตียให้ผมเนี่ยไอ้ธุรกิจไอ้ธุรกิจไอ้ขายเครื่องการเกษตรเนี่ย
เตี๋ยยกให้พี่ชายคนเดียวไปเลยเขาจะไม่ขอ
เขาแค่อ่าเขาแค่ขอเงินก้อนเนี้ยให้ให้เขาเอาไปทำเอาไปทำทุนน่ะ อ่า ครับ
เตี๋ยกับพี่ชายก็เอาเอาจริงเหรอบอกได้อ่า
แล้วเตี๋ยแกก็โอ้โหแบบแกบอกแกแกเล่าแกก็แบบเหมือนแบบซึมๆนะแกบอกว่าแกไม่อยากเชื่อว่าพ่อ แกแบบ อืม
โอเคแค่ลูกมาขอเงินทำทุนเนี้ยจะให้ก็ให้ไปดิแต่ทำไมต้องแบบพ่อต้องไปเขียนหนังสือสัญญา
เป็นลายลักษณ์อักษรว่าข้าพเจ้านาย ชินรับเงินก้อนนี้ไปแล้วจะไม่ยุ่งกับมรดกที่เหลืออีกอะไรเงี้ยอืม
มันทำให้แกถอยหลังไม่ได้ไงพี่แจ๊ค อ่าแกก็เอาว่าอ่าก็จัดการอะไรเสร็จปุ๊บ ครับ
ก็ ไปถึงปุ๊บแกก็ไม่รู้จักใครไงจะเริ่มต้นยังไงแกก็ไม่
แกก็เที่ยว ถามทางชาวบ้าน
ถามว่าเออเนี่ยผมจะไปอย่างนี้ต้องทำยังไง

คือ ไอ้ไอ้ธุรกิจที่เขาบอกว่าต้องไปเอาของจากฝั่งลาวเอามาแบบไอ้พวกซากสงครามมาขายเนี่ยมันมีคน ทำมาก่อนแล้ว อืม ครับ
แล้วเป็นขาใหญ่ด้วย ขาใหญ่ไม่ง่ายนะ โอ้โหไม่ง่ายนะ
เรื่องเข้าหูปั๊บโอ้โหมาถึงตัวเลยพี่แจ๊ค

หนึ่งในหกที่เดินมานะ มาถึงปั๊บ

นั่งโต๊ะกับแกส่วนไอ้ลูกน้องห้าคนก็ยืนไม่นั่ง

อยู่ตรงหลังหลังเสียคนนั้นน่ะ
แล้วไอ้เสี่ยคนนี้แกชื่อเสี่ยเม้ง

ได้ข่าวว่าน้องจะข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ บอกอ๋อใช่ครับ
ไอ้ฝั่งนู้นน่ะมันเป็นทางของพี่ น้องไปเดินทางอื่นเถอะ ครับ
ไปตัวคนเดียวโง่ๆโดนยิงตายโง่ๆเป็นผีไม่มีญาตินะ
ขู่แล้วนะอันนี้ขู่แล้วนะ ยังพี่แจ๊คยังไม่จบ
เถ้าแก่พูด พอไอเสี่ยเม้งพูดอย่างนี้จบใช่ไหม เออ
ลูกน้องทัก เอ่อทักแบบทักตัดตัดบทเถ้าแก่เลย
ลูกน้องที่มาด้วย ทักว่าเท่าแก่ครับที่ไม่พอฝั่งแล้วนะครับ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
แกก็แกก็โหมันมันต้องขนาดนี้เลยเหรอแกก็ แกแกก็ อืมอืม

ก็กลัวคือกลัวตัวคนเดียวอะ ตัวคนเดียวแล้ว
แต่บังเอิญมือแกไปหยิบไอ้ใบสัญญาไอ้ใบสัญญาที่ครอบครัวเขียนว่า
แกจะไม่มายุ่งกับมรดกอีกตัดขาดเรื่องมรดกอะ ครับ ครับ
มันทำให้แกฮึดไงพี่แจ๊คพอเห็นใบนั้นมันฮึด อืมบอกเอาวะ
กูถอยไม่ได้แล้ว อ่าก็ลองดูลองสักตั้งดู ตื่นเช้าขึ้นมา
เอาละคราวนี้ขับรถกำลังจะขับรถไปที่ไปจอด
จะไปตรวจตรวจแบบจะไอ้การการข้ามประเภทลับ
มันจะมีด่านตรวจใช่ไหมพี่แจ๊ค อ่าแกก็ขับขับรถไปก็ต่อคิว ครับ
รถมันก็รถมันก็เยอะอะที่ต่อคิวรอเข้าทางทางด่านตรวจอะ
แกก็มองดูไอ้ข้างหน้าด่านตรวจเจอลูกน้องเสี่ยงจริง
มายืนสองคนยืนแบบยืนดูว่ามันจะมามันจะมาหรือเปล่า
อะไรเงี้ยแกก็เห็นแกก็ตกใจอ้าวโอ้โหมาดักในต้น
มาดักตั้งแต่ต้นทางนี้เอาไงวะอ่าแกก็ หักหลบอ่า
หักหักรถเนี่ยหักรถเนี่ยเลี้ยวหลบอ่าเลี้ยวหลบไป
เสร็จปุ๊บอ่าแกก็ ลงลงมาลงมายืนตรงไอ้ที่ไอ้ที่บ้านพักแกนะ
ที่บ้านเช่าอะครับอ่าแกก็ยืนคิดอาจจะเอายังไง
จะไปยังไงดีสักพักหนึ่งแกเห็นแม่บ้านแม่บ้านทำความสะอาด
ห้องพักเนี่ยเดินมาเป็นคนลาวอ่า แกก็เดินไปถามป้า ครับ
อ่าป้าข้ามมายังไงครับบอกอ๋อผัวฉันเนี่ยขับเรือเอ่อ
เรือแจวที่ติดติดเครื่องอะพี่แจ๊ค อ่า คือขับแบบขับมาส่ง
คือคนในพื้นที่มันก็เป็นเรื่องปกติที่แบบคนจากฝั่งลาว
ถ้าจะข้ามมาทำงานฝั่งไทยก็นั่งเรือแบบอะไรเงี้ย
ข้ามมาเป็นเรื่องปกติ เอ้าเหรอเฮ้ยผมผมอยากข้ามอะป้าป้า
แบบให้ให้ผัวป้าพาพาผมข้ามไปได้ไหมเดี๋ยวผม
เงินสักก้อนหนึ่ง อ่าบอกอ๋อได้ได้ได้เพราะผัวป้ามาส่งตอน
มันก็จะเดินแถวตลาดแหละเดี๋ยวป้าไปดูให้นะนั่งรอก่อน
ครับ อ่า ป๋าชินแกก็นั่งรอไอ้จังหวะนั่งรอแกก็คิดไปเรื่อย
เปื่อยนะบังเอิญไปเจอหางตาไปเจอไปเจอเพิงสังกะสีเพิง
หนึ่งอ่ามันเขียนว่ารับดูดวง อ่าแกบอกเอาว่าให้กำลังใจตัวเอง อืม
หน่อยอ่าก็เลยลุกไปดูดวง ดู ดวงหน่อยครับป้าอะไรเงี้ยครับ
ดูลายมือคำนวณวันกงวันเกิดเสร็จปุ๊บโอ้ยนี่มัน
เบญจเพสนะเนี่ยว่าแกยี่สิบห้าพอดีไงพี่แจ๊ค เออ
เอ้ยนี่มันเป็นเจ้าเพศนะเนี่ยเคาะหนักเลยเนี่ย
เข้าป่าเข้าป่าสัตว์ก็จะฆ่าเห็นคนคนก็จะยิง
แทนกำลังใจแกแบบโอ้โหเต็มเปี่ยมมาก
ตาลอยๆไปสักพักแม่บ้านที่ทำความสะอาดก็เดินมาบอก
อะผัวแกมาละ จะไปไหนก็เดี๋ยวคุยกับผัวแกแล้วกัน
เสร็จปั๊บแกก็ลงไปเจอผัวของแม่บ้านที่เป็นคนลาวที่กำลังจะขับเรือข้ามฝั่งนะฮะ
คุยแบบบอกลุงสวัสดีครับผมลุงพาผมไปส่งไอ้พวกที่แบบ
ลุงแกก็บอกอ๋อจะมาซื้อไอ้พวกไอ้เครื่องจักรพังๆรถรถถังพังๆรถเกาะพังๆอะเหรอ
มันมีคนทำก่อนแล้วนี่เสียเม้งอะเสียเม้งอะเอ้าลุงรู้จักด้วยเหรอ
ผมรู้จักแกแกดังแกขาใหญ่จะตายในเนี้ยบอกโอ้โห แล้วเองจะมาทับที่เขาเองเองแน่ใจเหรอ ผม ครับ

แล้วถ้าเกิดเองอยากจะไปถิ่น อื่นเองต้องนู่นขึ้นไปบ้านเหนือ เออ

พี่แจ๊ค ครับ บอกโอเคเดี๋ยวแกจะขับพาไปตลาดที่มันซื้อขายของป่า
กัน อืมอ่าแกก็โอเคขอบคุณมาก
ลุงแกก็พาไปตลาดขายข้ามฝั่งไปไปเป็นตลาดลาวที่แบบซื้อขายของป่าพี่แจ็ค
แกก็แนะนำเนี่ยคนนี้แกไปเดินป่าบ่อย
ลองถามเขาดูเผื่อแบบพากันไปได้ครับ
เคแกก็คุยกับ อีตาลุงที่ขายของของป่า
แกก็บอกเนี่ยแกอยากไปไอ้บ้านบ้านเหนือ
บ้านเหนือที่แบบเป็นเป็นแบบโซนทหารเก่าอะ

บอกอยากไปเหรอบอกใช่บอกเออเอาก็เดี๋ยว
ลุงก็ต้องไปเก็บเก็บของในป่าทุกวันอยู่แล้ว
เดี๋ยวคืนนี้พักด้วยกันแล้วตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวลุงจะพาไปส่ง

เขาจะเก็บ แค่บริเวณที่เขาเก็บเก็บทุกที่คุ้นเคยอะ ครับ

โอเคก็พักกันไป
เสร็จปุ๊บตื่นเช้าแกก็ไปเดินป่า
ไอ้ตาลุงขายของของป่าใช่ไหมฮะ
ก็เดินไปด้วยกันแกบอกเดินเข้าป่าลึกประมาณสักสักสามสี่ชั่วโมงเนี่ย

เพราะว่าแกไม่เคยเข้าไปลึกขนาดนี้

ขึ้นไปมันจะชันขึ้นเรื่อยๆอ่าแล้วถึงบนยอด
สุดอะมันก็จะเป็นหมู่บ้านมีแคมป์ทหารเองอะเพราะว่ามันทหารมันต้องทำที่จุดสูงๆยุทธศาสตร์ไงพี่หมอพี่แจ็ค อ่าป่าชินก็ขอบคุณมากครับ ครับ
ให้ตรงให้ตังอะไรกันไปแล้วแกก็เดินเข้าป่าคนเดียว
แกบอกว่าตอนนั้นสักสิบโมงเช้า
ข้างทางซอกแซกซอกแซกเสียงหญ้าที่มันให้ตัวพี่แจ๊ค
แต่แกบอกว่าแกเดินมาไกลสักพักนึง
แกลืมจับสังเกตว่าอยู่ดีไอ้จุดที่แกเดินตกไปเนี่ย
อยู่ดีเสียงมันก็เงียบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหมือนป่า
เหมือนป่ามันตายอะ ครับมันเงียบคือมันเงียบ
มันเงียบไปเลยถูกป่ะ ใช่มันเงียบไปเลยอะ
เสียงเหมือนแบบเออแบบเฮ้ยแต่มันยังเป็นป่าอยู่พี่แจ๊ค
แต่แค่ไม่มีเสียงอะไรเลย แกก็เฮ้ยทำไมแถวนี้มัน ครับ
มันเงียบผิดปกติแต่ไอ้จังหวะความเงียบเนี่ย
แกได้ยินเสียงดังตุ๊บ อืม ตุ๊บเป็นเป็นจังหวะพี่แจ๊ค
มันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แบบตุ๊บมั่วๆนะมันเป็นเสียงตุ๊บแบบตุ๊บ ครับ
ตุ๊บอ่า แกก็เฮ้ยเสียงอะไรวะแกก็เลยเดินแบบ
เดินตามตามเสียงเนี่ยเดินตามเสียงเพราะมันเป็นทางที่แกต้องผ่านอยู่แล้ว
เดินตามเสียงไปเรื่อยเดินไปเรื่อยจนสุดท้ายไปเจอต้นกำเนิดเสียงพี่แจ๊ค
อืม อ่าแกเห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่ง เห็นแต่ข้างหลังนะ
คือยืนห่างกันประมาณสักสองเสาไฟฟ้าประมาณสองเสาไฟฟ้า อ่า
แบบหัวฟูเลอะรุงรังแล้วก็เนื้อตัวก็มีแต่แผลเป็น
แล้วก็น้ำไม่อาบอะพี่แจ๊คมันจะมีคราบแบบ คราบขี้ไคล อืม

หรือว่าหรือว่ามันเป็นกางเกงคนเพราะว่ามันเปื่อยจน

ครับ เออกางเกงมันก็เปื่อยๆเน่า

แต่แกก็แบบ เอ๊ะอย่างน้อยแกเดินป่าแกเจอคนเนี่ยแกก็ดีใจไงพี่แจ๊ค เออแสดงแสดงว่าก็โอเคมันก็ยังมีคนอยู่ในป่าบ้างวะก็ยังดีว่าเจอคนอ่าแกก็เลย ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆอืมอืม ครับ
แบบแบบเดินแบบเข้าไปแบบทางด้านข้างอะนะเพื่ออยากจะขอดูหน้าอย่างเงี้ย อ่าพอเดินเข้าไปใกล้ๆปุ๊บแกถึงได้รู้ว่า อ่า
เสียงดังตุ๊บที่แกได้ยินคือเป็นเสียงผู้ชายคนนี้กำลังปั้นดินเหนียวกำลังทุบดินเหนียวอยู่

แต่มันเพราะแกก็ให้เกียรติทุกคนนะเวลาแกเจอใครแกบอกคุณน้าคุณ
น้าทำอะไรครับ อ่า ไอ้ตาผู้ชายคนนั้นพอได้ยินเสียงเท

มองนิดนึงอ๋อกำลัง คือเขาพูดภาษาอีสานแบบภาษาลาวนะ
เขาก็บอกเขาก็หันมาบอกไปหันมามองป๋าชินแล้วก็ตอบว่าอ๋อ
เขากำลังปั้นของเล่นให้ลูกเขาอยู่ เออกำลังปั้นของเล่นให้ลูกเขาอยู่ เออ
เนี่ยโตแล้วก็เอาใจยากหลอกก็ยากทำอะไรให้ก็บ่นว่าเบื่อ
แบบบ่นแบบเบื่อเบื่อเด็กอะอารมณ์แบบเลี้ยงเด็กอะ อ่า ครับ
คือมันปั้นก็ไม่สวยหรอกแต่มันก็พอดูออกว่าเป็นตัวอะไรอะ
ป๋าชินแกก็แบบก็สงสารนะนะโอ้
แล้วแกก็ถามอ้าวแล้วแล้วพี่มาอยู่อยู่แล้วคุณน้าคุณน้ามาอยู่ในป่าได้ไงเนี่ย อ๋อ ผมผมก็พาลูกหนีหนีมาสงครามอะ
คือผมพาลูกหนีมาจากสงครามอะพี่แจ๊ค เออก็เลยแบบอาจจะมาอยู่ในป่าหรือเปล่า เออเออ
อะไรเงี้ยที่แกคิดอะนะ แกตอบสั้นๆแกตอบสั้นๆแค่นี้
เสร็จปุ๊บเขาก็ลงก้มหน้าก้มตาปั้นปั้นอย่างเงี้ยป่าชินแกสงสาร
แกก็เลยวางเป้ลงแล้วแกก็เปิดเป้แล้วแกก็บอกว่าคุณน้าคุณน้า
ต้องปั้นหรอกนะผมให้แกก็หยิบรถของเล่นคันหนึ่งอะพี่แจ๊ค
อย่างที่บอกแกเป็นเซลล์ใช่ไหมพี่แจ๊ค อ่า ครับ
เวลาแกไปขายของให้กับคนแปลกหน้าหรือแบบคือคนต่างจังหวัด
เวลามีคนแปลกหน้าไปไปชวนคุยอะเขาไม่ค่อยอยากจะคุยกับเราหรอกใช่ไหม
ก็เหมือนกันป่าชินเวลาป่าชินไปขายของแบบให้กับชาวบ้านอย่างเงี้ย
ชาวบ้านเห็นคนแปลกหน้าเขาก็ไม่ไม่อยากคุยด้วยหรอก

อ่า ปาชินก็จะติดอ่าติดของเล่นหนูหนูเอาของเล่นไหมเอาของเล่นไหมอย่างเงี้ย
เข้าทางลูกเข้าทางลูกเออเออเออ
แล้วเวลาไปไหนปาชินก็จะพกของเล่นตลอด
ก็คือเผื่ออย่างนี้แหละเผื่อติดต่ออย่างนี้แหละเข้าทางลูกอะ
แล้วแกก็เลยแบบเปิดกระเป๋าแบบนะเอาเอาของเล่นผมไปดีกว่า

อีตาน้านี่ก็เห็นปุ๊บก็ดีใจไงไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อุ้ยให้ให้น้าเหรอเอาไปเลยครับน้าเอาไปเลย
โอ้แกขอบใจมากอะแกก็หยิบรถเข็นมาแล้วแกก็ลุกเดิน

ป่าชิดแกก็มองโอเคไม่ทันจะยังไม่ทันจะคุยอะไรกันเลยไปซะแล้ว อ่าแกก็
ก็ลุกก็เก็บของเก็บกระเป๋าก็เดินทางไปต่อ
เดินทางไปต่อแกบอกว่าเดินเดินต่อจากจุดจุดที่เจอไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ
เดินต่อไปอีกประมาณสักสามสามสามชั่วโมงอะพี่แจ๊ค
เดินคนเดียวสามชั่วโมง อ่าแล้วอยู่ๆมีมือมาจับหลังปับ เออ อุ้ยครับ
แกก็ตกตกใจเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะแกก็หันหันแบบหันควับไปเลยอะ อ่าเป็น
ลุงอะมีลูกสองคนตอนนี้มันตีกันแย่งของเล่นปวดหัวมากเลย
ได้ได้สิลุงอ่าก็ได้ได้ได้สินะ
แกก็เปิดกระเป๋าหยิบคราวนี้ไปหยิบเป็นปืนปืนของเล่น
ก็ให้ไปอีตานะก็รับของแล้วก็ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากโอ้แล้วก็เดินไปเหมือนเดิมต๊อกต๊อกต๊อกต๊อก
แกบอกโอ้ยแบบอะไรวะเนี่ยแล้วแล้วแกงงว่าตามทันได้ไงวะห่างกันตั้งสามชั่วโมง
แล้วไม่มีเสียงเท้านะพี่แจ๊คอยู่ดีก็ตึ๊บจับบาเลยอะ เออแต่แกก็ ครับ
แล้วสักพักพอมันเริ่มเย็นมันสักประมาณหกโมงเนี้ยแสงมันเริ่มน้อยแล้วแกก็เอาละวันนี้คงได้
เอามีดเนี่ยมาตัดกิ่งไม้ตัดกิ่งมงกิ่งไม้เอามาทำเป็นโครงคือสมัยก่อนไม่มีเต็นท์ขายพี่แจ๊คแกก็ทำโครงแล้วแกก็เอามุ้งขาวๆอะพี่แจ๊คภาพไหมไอ้มุ้ง ขาวๆมุ้ง ขาวๆมาคุมมาคุมไอ้โครงไม้ที่แกทำเป็นเต็นท์ อืมอา
แล้วแกก็ก่อกองไฟอะไรเงี้ยก่อกองไฟแกแบบก็กลัวแบบในป่านะมันจะมีสัตว์ร้ายแกก็ก่อกองไฟใหญ่ๆแบบใหญ่เบิ่มๆเลยแหละ อ่า ครับ
ป่าชินแกก็นอนนอนนอนแล้วขณะที่แกนอนอยู่นะพี่แจ๊คอยู่ดีแกรู้สึกว่าทำไมมุ้งมุ้งที่แกกางอยู่อะมันให้ตัวได้
คือแกรู้สึกแต่แกยังไม่ทันลืมตาเพราะว่ามันเพิ่งแค่ รู้สึก อ่าแต่แกยังไม่ทันลืมตาแต่แกรู้สึกว่าทำไมมุ้งมุ้งให้ตัวได้วะครับ
แล้วขณะที่แกกำลังสงสัยอยู่พี่แจ๊คอยู่ดีก็มีเสียงที่ปลายเท้าอะ เสียงพูดมาว่าเอาเลยไหม
แกบอกว่าเห็นเห็นเป็นเงาเพราะว่าไฟมันมอดลงแต่มันยังมีมันยังมีแสงไฟ
ใช่ไหม แกเห็นเป็นเงาอะนั่งชันเข่าอยู่นอกมุ้งพี่แจ๊ค ครับ
อ่าแล้วไอ้มุ้งไอ้มุ้งที่มันไหวอะก็เพราะว่าไอ้เงาตัวเนี้ย
มันแลบลิ้นแล้วลิ้นเปียกๆมันโดนมุ้งอะมุ้งมันก็ติดลิ้นมันก็กระดกขึ้น
กระดกลงอ่าตามตาม รูปลิ้นอะ คือเลียลิ้นเลียลิ้นลิ้นเลียมุ้งอยู่
ใช่แล้วมือมันก็ติด ลิ้นเพราะลิ้นมันเปียกนะ อุ้ยเอ
มันก็กระดกขึ้นกระดกลงตามจังหวะลิ้นอะ อ่า แกเห็นครับ ครับครับ
คราวนั้นอะแกก็แกก็ช็อกอะเฮ้ยแบบ โหแบบอะไรวะเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ทันจะจะอะไรเลยพี่แจ๊คคือยังไม่หายช็อกไอ้ตรงปลายเท้าอะ
อยู่ดีบนหัวแกก็มีอีกเสียงหนึ่งโผล่ขึ้นมา เอาเลยดิไม่ได้กินนานแล้ว เออ
ครับ เออมีอีกเสียงหนึ่งอยู่บนหัว อ่าแกบอกเฮ้ยมีอีกตัว
แกก็เลยแต่เออแต่แกบอกว่าแกขยับตัวไม่ได้พี่แจ็ค
แกเหมือนแบบโดนอำนาจบางอย่างกดตัวเองลงคือเอาง่ายเหมือน
ร่างกายตัดการเชื่อมต่อทุกอย่างอะ อ่า มีแค่ลูกตาแกที่กอก ครับ
ยังกรอกแบบไปมองอะไรได้แต่ตัวแกขยับไม่ได้
เอาแล้วนะอะมันก็เอามือสอดใต้มุ้งเข้ามาพี่แจ๊ค สอด เออเออ
ทั้งดำทั้งแบบเล็บนี่แบบดำทุกนิ้วซอกนิ้วเล็บไม่ได้แหลมนะพี่แจ๊ค
เหมือนคนแหละแต่แบบที่ซอกนิ้วอะมันจะดำๆมันขี้ดินติดทุกซอกนิ้วอะ เออ

แกบอกโอ้ตายตายตายแกนึกในใจว่าแกเน่าแน่
บอกเน่าแน่กูคืนนี้กูเน่าแน่สักพัก
เสียงแบบตะโกนแบบพ่อบอกแล้วไงเอ็งจะลองดีวะพูดอย่างเงี้ย
บนหัวเนี่ยก็หัวเราะออกมาพร้อมกันแบบ
แล้วไอ้เงาที่แบบที่อยู่แบบอยู่ไกลที่แบบตะโกนว่าพ่ออะไรที่แบบว่าเป็นตัวพ่อนะ
ก็เดินแบบเดินแบบเดินแบบอึดอัดแบบแบบพึดพัดพึดพัดแบบจะมาเอาเรื่องให้ได้อะ

ธรรมชาติคนเราเวลาจะทำร้ายแบบคือแบบจะลงโทษเด็กอะพี่แจ๊คอะ
พ่ออาจจะลงโทษลูกอะอย่างน้อยก็แบบ ถ้ายืนแบบจังหวะแบบ อืม
ยืนอยู่ข้างหลังลูกใช่ไหมแล้วลูกนั่งยองๆอยู่กับพื้นเนี่ยยังยัง
ต้องโดนมังเอกอะแต่บ้านนี้แปลกอ่า แกปาชินแกบอกว่าไอ้ตัวเงาพ่อเนี่ยก้มลง
แรงดึงที่พ่อมันมันดึงอะแล้วพ่อมันก็ ลากไปนู่นไปไปแบบหายไปสักพักนึงอะ ครับ
แกก็ขยับตัวได้โอ๊ยอะไรวะเนี่ยสักพักหนึ่งแกก็เปิดมุ้งขึ้นมา
เสียงที่แกคุ้นอะอ่าแกก็เลยค่อยๆแบบแง้มแง้มมุ้งออกมาดูว่า ครับ
ก็เป็นอีตาลุงคนที่มาขอของเล่นน่ะอีตาน้าที่มาขอของเล่นน่ะ
ที่ให้ของเล่นไปอะนะ ใช่อ่ามายืนอยู่ตรงอ่ายืนอยู่ตรงยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
แกบอกเออเนี่ยไอ้ตัวน้าที่มาขอเขาเล่นก็แกแกก็พูดอะนะ
แกบอกว่าขอโทษนะเออขอโทษนะเนี่ยคือบังเอิญว่าป่าตรงเนี้ย
แกก็กลัวว่าป๋าชินจะมีอันตรายไง
แกก็เลยให้ลูกอะมานอนมามาเฝ้า อ่าก็เลยส่งลูกมาเฝ้า เออ
แต่คิดอีกนัยหนึ่งก็ไม่ไว้ใจลูกก็เลยเดินมาดู ครับ
อย่าไปถืออย่าไปถือสาเด็กมันก็อย่างนี้แหละแกก็พูดอย่างนี้ไปนะ
แล้วอยู่ดีๆไอ้ตัวน้าเนี่ยก็พูดว่าเนี่ย
ชินให้ให้ของเล่นเข้ามาเนี่ยแต่เขายังไม่เคยให้อะไร
แย่คอตัวเองให้มันเอออะอย่างเงี้ย
โอเคแกก็รับโอเคครับแกก็รับแกก็ยัดใส่เป้เป้ที่แกแบกมาเนี่ยยัดใส่เป้สัก จุดจุดตรงนึงนะ อ่าเสร็จปุ๊บอีตัวน้านี่ก็บอกเออนอนเลยอืม
ครับนอนเลยคราวนี้จะไม่มีอะไรมาทำอันตรายแล้วผมรับประกัน
แล้วจังหวะที่แบบแกกำลังจะหลับตาเนี่ยแกได้ยินเสียง เออ เสียงแบบ
เสียงฉี่พี่แจ๊คเสียงเสียงผู้ชายฉี่โทษนะครับ แกเฮ้ยแบบอะไรวะ เออเออ
แกก็หันไปมองก็เห็นอีตาน้าคนนี้ฉี่ตามจุดต่าง
รอบตัวแกเลยฉี่ตามต้นไม้ต้นนี้แล้วก็เดินไปฉี่อีกต้นนึง
แล้วก็เดินไปฉี่อีกต้นนึงฉี่ทั่วเลย เออคือแบบเหมือน
ครอบคลุมเป็นแบบเป็นวงกลมที่แกนอนอยู่อะ เออแบบฉี่แบบ ฉี่เต็มไปหมดเลย อ่า
ฉี่มั่วสิฉี่ซั่วหมดแกก็เออสงสัยจะเพี้ยนจริงๆแหละ
คงจะอยู่ในป่าจนเพี้ยนอะ เออแกก็ไม่คิดอะไรอย่างเงี้ย ครับ
แกคิดว่าอาจจะแบบหนีสงครามมาแล้วอาจจะหลอนจะเพี้ยนไปเลยอะไรเงี้ย โอเค
แกก็ตื่นขึ้นมาเสร็จปั๊บแกก็ เก็บของเก็บของ
กินอะไรที่แกมีเสบียงอยู่นะแกก็เดินทางต่ออ่าครับ
แกบอกว่าแกบอกว่ามันแปลกอย่างหนึ่งพี่แจ็ค
คือข้างหน้าแกเนี่ยมันมีเสียงสัตว์ป่าว่งว่างว่งว่าง
เสียงนกจิ๊บจิ๊บจิ๊บจิ๊บอะไรเงี้ย เสียงชะนี เสียงอะไรว่ากันไปใช่ไหม อืมอืม
แต่พอแกเดินเข้าไปในโซนนั้นปุ๊บเสียงเงียบ ครับ เออแกก็งง
อะไรวะเออแกก็เดินไปเงี้ยมันก็เป็นอย่างนี้ตลอดทางที่แกเดิน
ข้างหน้ามีเสียงสัตว์แต่พอแกเดินไปถึงจุดนั้นปุ๊บ
เสียงสัตว์หาย อ่าแกก็โอเคแกก็เดินเดินตุ๊บตับตุ๊บตับ ครับ
จนไปถึงแกบอกว่าแกเห็นสัญญาณของการแบบมีคนอยู่
ก็คือแกไปแหงนหน้าข้างบนเนี่ยแกเห็นต้นไม้ต้นนึงอะมีห้าง
ล่าสัตว์เรียกไหมอ่างอยู่นะแกเป็นแกเป็นแกเห็นห้างอยู่ข้างบน
แบบอ่าแสดงว่าใกล้ถึงบ้านคนแล้วอ่า พอแกเงยหน้าลงมาข้างล่างอืม
ปุ๊บแกก็เจอผู้ชายคนหนึ่ง อ่าครับเป็นลุงคนหนึ่งเนี่ย อืม
โผล่มาจากพุ่มไม้ อ่าแล้วแล้วก็บอกว่าโอ้โหตกใจหมด
ว่าหมีเกือบยิงไปแล้ว เออ แกก็เอ้าโทษครับโทษครับ
อีตาอีตาลุงคนนี้แกชื่อแกชื่อว่าพานพานคำ
เป็นคนลาวนะฮะ แกชื่อว่าแกชื่อว่าพานคำอ่า

ไอ้ข้างหลังเองเนี่ยเป็นดงหมีทั้งนั้นนะ อืม
บอกเออเอ็งรอดมาได้ไงวะอะไรเงี้ยแล้วบอกอ๋อ
ผมก็เดินผมเป็นคนกรุงเทพครับผมเดินมาผมอยากจะจะมา
ค่ายบูตแคมป์ค่ายทหารที่ที่ข้างบนเนี้ยบ้านเหนือเนี่ย
บอกเออเนี่ยก็ถึงแล้วบ้านเหนือ บอกเนี่ยถึงแล้วบ้านเหนือ เออ
บอกอ๋อครับลุงลุงพาผม ลุงพาผมเข้าไปในหมู่บ้านหน่อย
ได้ไหม อ่าก็แบบเหมือนแกก็แบบไม่ค่อยเต็มใจนะอยากมาก็ตามมา
แกก็เดินนำหน้าป่าชินแกก็เดินตามหลังก็ถามคำตอบคำอะ
อารมณ์เหมือนคนแปลกหน้าแบบไม่อยากคุยอะ อ่า พอเดินเดินเดินเดิน ครับ
จนมาเข้าบ้านของไอ้พานคำ เมียแกก็ด่าซ้ำว่าเนี่ย

อา ๆเอ่อพานคำพานคำแกก็บ่นว่าเนี่ยปืนแกพังเอ่อ
แกบอกว่าแกยิงปั้งนัดนึงแล้วพอแกชัก ชักปลอกออกเนี่ยปลอกมันไม่คายออก ปลอกมันคาในรังเพลิงอืม
อ่ามัน ก็ทำให้แกเสียจังหวะแกยิงซ้ำไม่ได้ไงแล้วแกก็บ่นกับเมียนะอืม
อายุราวประมาณสักสี่สิบ สี่สิบกลางๆอะ อ่าสูงแบบ ครับ

แล้ววีรกรรมของแกที่ชาวบ้านเขาแบบยกย่องแกนะ
คือพานคำเนี่ยอาสาสมัครสมัครตัวเองเป็นเวียดกง
ไปรบกับทหาร ฝรั่งเศส อ๋อเป็นเวียดกงอะโอเค
โอเค เออ คือพานคำก็มีฝีมือระดับหนึ่งอะก็
ยิงปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่ก็หลายครั้งอะ
ก็ไม่ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะก็มีฝีมือระดับหนึ่งนะ
ก็แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่ง
ที่พานคำอะสร้างวีรกรรมจนเวียดกง
ต้องเชิญแกออกจากจากจากทหารให้แกกลับบ้านไป อืม
ก็เพราะว่ามันมีอยู่วันหนึ่งอะ

แล้วต่างฝ่ายต่างก็ยิงยิงแบบยิงใส่กันอะ
มันมีนัดหนึ่งที่ทหารฝรั่งเศสคนนึงเนี่ยยิงโดน พานคำที่ขา
ธรรมชาติคนเราพี่แจ็คถ้าเกิดพี่แจ็คถูกยิงเนี่ยพี่แจ็คจะทำยังไง

แต่พานคำอะแกมีข้อเสียก็คือเวลาแก ได้เลือดพี่แจ็ค เออ
ง่ายๆถ้าเกิดแกเห็นเลือดตัวเองอะแกจะ เสียสติหรือว่าที่เขาเรียกว่าบ้าเลือดอะ อ่า

ข้อเสียของแกคือถ้าเกิดแกเลือดออกปั๊บโอ้แกจะบ้าเลือดแล้ว
โอ้โห โอ้โห งง

โอ้โหแบบวีรกรรมแกแบบนั่นแหละเขาเลยไปเวียดกงบอกว่ามันจะซวยเอาทั้งทั้งค่ายเอานะ
นี่คือวีรกรรมของแกคือเวลาแกถูกยิงแกจะบ้าเลือดเนี่ย

โอเคตัด ตัดมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน
พานคำแกก็แบบกระบ่นกับเมียปืนมันพังปืนมันพังอ่า
ป๋าชินอย่างที่บอกแกจบช่างกลมา
อะไรก็ตามที่เป็นกลไกอะอะไรก็ตามที่กลไกอะแก
แกแบบพอจะรู้แบบเทคนิคอะจุดส่งจุดรับอะไรเงี้ย

พานพานเดี๋ยวให้ผมดูให้ไหม

ป๋าชินแกก็ถอดสลักดูชึบชับชึบชึบชับอ๋อขอหลังปอก
ขอเกี่ยวปอกกับปากมันบิน อ่า ลุงคำหาตะปูให้ผมสักตัวหนึ่งดิ
ดี๋ยวผมจะตีให้มันแบนตะไบอีกหน่อยมันก็ใช้แทนกันได้แล้ว เออ อ่าอ่า
พานคำบอกเอ้ยเป็นเป็นมวยนี่หว่าแกก็เดินไปหาตะปงตะปูมาให้ใช่ไหม
ป๋าชินแกก็ได้ตะปูมาแกก็ตีให้มันแบนแล้วก็แทงตะไบประกอบกับเป็นแบบ
ขอรังต่อกันใหม่อ่าแล้วขณะขณะที่แบบกำลังชุบชับชุบชับ ครับ
กำลังทำแบบเหมือนแบบเหมือนเหมือนมืออาชีพเลยนะไอ้บ้านข้างๆของพานคำเนี่ย
อ่าแล้วมันเสร็จแล้วเสร็จพอดีอ่าแล้วพระเจ้าอาวาสท่านก็เดินลงมาจากบ้าน
ข้างใช่ไหมอ่าเจ้าอาวาสก็ เดินลงมาเจอป๋าชินกำลังแบบถือ ครับ
ปืนประกอบปืนชุบชับชุบชับอยู่อะ อ่าเจ้าอาวาสแกก็มองมองดู
ใช่ไหมแกก็เหมือนแบบสนใจนะแกก็เดินมาใกล้ๆเดินมาดู
ไกลๆจนจนป๋าชินแกแบบจนรู้ตัวว่ามีมีมีพระมองอะ
พอเห็นแบบเห็นปลาย ตาเห็นเหลืองๆแกหันไปมอง อ่า
เอาพระ แกก็วางแกก็วางปืนลงอ่าแล้วแกก็ยกมือไหว้อะ อา
แบบสวัสดีครับท่านอะไรเงี้ยอ่าพระท่านก็มองก็พระก็ไม่ได้พูดอะไรนะ
ก็มองเฉยๆอ่าแล้วเสร็จปั๊บ ผ่านคำก็มามันเสร็จยังอะ อืม
บอกเสร็จแล้วนี่ไงไหนลองซิแกก็ เอากระสุนยัดแกก็ดึงแล้วดึงอืม
ดึงลูกกระสุนออกกระสุนมันก็คายปลอกออกมาทุกนัดนะชึบชึบชึบชึบ
ครับ สไลด์ทิ้งอ่าเอ้ยเองนี้มันแรงแบบแบบตัวจริงนี่หว่า
ไม่ใช่แรงโม้แบบเออไอ้เก่ง นี่หว่าซ่อม ปืนได้อะไรอย่างเงี้ย อืมอืม
ซ่อมปืนได้เนี่ยว่ะเก่งเก่งเก่งอ่าเสร็จปุ๊บครับ
เจ้าอาวาสก็มองเจ้าอาวาสมองดูใกล้ๆโยมเลยทักป่าชิน
โยม ครับครับ ครับหลวงพ่อ เอ่อโยมเล่นปืนด้วยเหรอ อืม
เปล่าครับผมผมแค่แบบอาจจะพอซ่อมเป็นได้อ๋อเหรอ
พูดจบปั๊บพระท่านก็เอามือล้วงไปในย่ามตัวเองแล้วชักปืนสิบเอ็ดมมขึ้นมา
เออเออพระพกปืน เฮ้ย พอ ป๋าชิดก็ป๋าชิดก็อึ้งเหมือนกันเออ เออ
พระบอกอ๋อไม่ต้องไม่ต้องตกใจโยมเจ้าอาวาสองค์กรน่ะ
คือมันมีโจรมาขโมยระคังระคังสมัยก่อนทองเหลืองหนาๆพี่แจ๊ค
เจ้าอาวาสองค์กรเนี่ยคือ มันมีโจรมาขโมยระฆังครับ

คนไทยจะมาจะมาขอซื้อพวกอุปกรณ์การอาหารที่มันพังแล้วอะไรเงี้ยเจ้าอาวาสท่านก็เลย สั่งชาวบ้านเนี่ยบอกว่าเนี่ยเขามีน้ำใจให้เราเราก็แบบช่วยเขาหน่อยอะไรเงี้ยพอเป็นพอมันเป็น คำพูดจากพระพี่แจ็ค อ่าชาว อืมอา ครับ
แล้วแล้วแล้วแล้วแล้วแล้วแล้วแล้ว
ขาดครึ่งอยู่แล้วก็พาไปดูตรงหัวมุมมันจะมีบังเกอร์มันมีเครื่องตอกเสาเข็ม
ที่แบบไปตอกอัดคอนกรีตทำเป็นบังเกอร์พี่แจ็ค ทิ้งไว้อยู่ ป๋าชินแกก็มองอู้ไอ้นี่ก็ใช้งานได้ไอ้นี่ก็ใช้ได้เอาไปซ่อมทำอะไรได้อีกเยอะแยะ เนี่ยก็ ดูไปดูมาจนจนไปถึงค่าย ครับ อืม
บูทแคมป์ซึ่งเป็นเป็นค่ายทหารแบบมันจะร้างแล้วแหละเพราะว่ามันมันมันโดนถล่มอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังมีทหารเฝ้าอยู่สามคนในค่ายนะ อ่า ป๋าชินก็เข้าไปติดต่อแกไปสองคนกับพานคำนั่นแหละ อ่า ค่ะอืม อืม โคตร
มันมีทั้งหมดสามคนที่เฝ้าใช่ไหมมันก็ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งไปตามนายมาสักพักนายก็ขี่รถมามาถึงก็มาคุยเออก็เขาก็คุย ครับ
ทหารเนี่ยใส่แล้วก็ไปส่งแกที่ฝั่งไทยอะ
ก็คือเป็นจำนวนเงินเท่านี้จังหวะจะจ่ายตังค์อะ
แกก็เอาเงินก้อนที่แกได้มาจากมรดกนั่นแหละอยู่ในเป้อะ อ่า

พี่แจ๊คอ่าปั้งโอ้โหแบบ ไอ้พานพานคำก็แบบตกใจอะ ครับ

แล้วแกก็หันไปมองดูไอ้ทหารสามคนนั้นน่ะ
โอ้โหแบบจ้องแบบตาแบบเหมือนชีวิตไม่ชีวิตนี้ไม่เคยเกิดมาเจอเงินเยอะขนาดนี้พี่แจ๊ค
ไอ้ทหารสามคนที่แบบที่พามานะ เออแบบ
โอ้โหแบบพานพานคำแกก็บอกโอ้โหมันมันอันตรายแล้ว
ก็เลยเอามือไปจิกหลังปาชิน
แล้วก็ปาชินเนี่ยแกก็หันไปมองเหมือนแบบส่งซิกกันอะ
ป๋าชินแกก็รู้ตัวไงว่าอุ๊ยโทษโทษโทษแกก็รู้ตัวแกก็หยิบเงินมาใส่ในเป้
แล้วแกก็นับจากในเป้ไปจ่าย อืม

ไม่ทันแล้วไงคือเห็นแล้ว ไม่ทันแล้วเขาเห็นแล้วไงเออ
พอเห็นแล้วอ่ามันไม่ทันแล้วอ่า

ตัวไอ้ตัวหัวหน้าเนี่ยไม่มีอะไรตัวที่เป็นเป็นหัวหน้าทหารอะ

เขาก็ขับกลับปกติ แต่ไอ้สามคนนั้นน่ะไอ้สามทหารแบบที่เฝ้าค่ายอะมันก็วิ่งตามมา
เฮ้ยเฮ้ยแบบเนี้ย กูอุตส่าห์พาเจ้านายกูมาจนมึงซื้อของ
ไม่ก็ไม่เยอะเหมือนแบบน้ำใจอะพี่แจ๊ค ก็ให้
ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วไอ้ไอ้สามคนเนี้ยมันจะมีหัวโจกอยู่คนหนึ่ง

แล้วพานพานคำแกก็ขึ้นมาสู้หน้าให้
มึงจะมาเรียกร้องอะไรมึงมันไม่ใช่ของของมึงด้วยซ้ำ

ตัวหัวโจกกับไอ้ตัวพานเอก็ยืนไอ้พานคำเนี่ยยืนด่ากันไปด่ากันมาจน
เฮ้ยเฮ้ยพอนั่นนั่นพานนั่นพานคำนะเว้ย เออพานคำนะเว้ยอะไรเงี้ยแล้วพอพานคำ อืม
เห็นจังหวะชิ่งได้แกก็ ดึงแขนป๋าชินเดินออกจากค่ายใช่ไหมแล้ว แล้วครับ
จังหวะที่แกแกเดินออกมายังไม่ยังไม่ทันสักยังไม่ทันแบบเดินเกินสามก้าวอะไอตัว
มันก็ตะโกนว่า พานคำแล้วไงวะอยากวัดว่ะ อืมอืมอืม อยากวัดอะอยากวัดว่าแน่แค่ไหนวะ
เสร็จปั๊บแกก็อืมแล้วก็กลับบ้านไม่ต้องพูดอะไรหรอก
แกก็บอกป๋าชินไม่ต้องพูดไม่ต้องสนใจเดินกลับเข้าบ้านไป
พอกลับเข้าบ้านเสร็จปุ๊บก็คือมันดึกอะ
แกก็ถามว่า ป๋าชินจะไปพักที่ไหน
ป่าชินก็บอกว่างั้นคงต้องไปขอพักกับพระที่ไปขอพักกับเจ้าอาวาสนั่นแหละ
พันเอบอกว่าโอ๊ยไม่ได้หรอกมึงไปนอนค้างวัดวัด พระพระมรณภาพหมดวัดแน่
คืนนี้ไม่ได้คืนนี้นอนนอนกับนอนกับปูนี่แหละ
แล้วแกก็ทำฟอร์มไปทะเลาะกับเมียนะอารมณ์แบบหึงเมียนี่มีผู้ชายมาแบบมานอนบ้านอะไรเงี้ย
คือทำฟอร์มทะเลาะให้เมียแบบแบบเมียรำคาญให้เมียไปไปนอนบ้านเพื่อนบ้านเพื่อน

เข้าแผนเข้าแผนตามแผน จนบ้านทั้งหลังก็เหลือแค่พานพานคำกับป่าชินสองคน
พอตกกลางคืนเสร็จปุ๊บ พานคำเขาก็ให้ปาชินเนี่ยไปนอนในมุมก็คือ
คือคนเราเวลาจะนอนในบ้านก็นอนริมหน้าต่างใช่ไหมมันจะเย็นใช่ไหม
ก็ให้นอนปกติไปแต่พานคำเนี่ย
ปกติที่นอนของเขาคือที่นอนที่นอนของป้าของพานคำเนี่ยจะอยู่ตรงก็อยู่ตรงแถวๆหน้าต่างรอบๆบ้านนั่นแหละ
แต่วันนี้แกลากที่นอนตัวเองมาจอดตรงตรงหน้าประตูเลยพี่แจ๊ค
คือนอนค้ำประตูเลยแหละแบบนอนเฝ้าอะ
ป่าชินแกก็ถามเอ้าทำไมพานคำไปนอนตรงนั้นน่ะพานคำ
พันคำก็บอกว่า นอนมันตรงนี้แหละนัดแรกจะได้โดนเลยจะแบบนอนมันตรงนี้แหละนัดแรกอะจะได้โดน เลย เออ
ปาชินก็แบบโอ้โหมันคงแบบไม่โหดขนาดนั้นมากแบบคงไม่มีอะไรหรอกคิดมาก
แต่อย่างว่าเซนส์เวียดเวียดกงเก่าอะ อ่า แกก็แกก็ไม่สนแกก็ต่างคนต่างนอนแกก็นอน
พันคำแกก็นอนหันหน้าเข้าหาประตูแล้วมือก็จับปืนไปใช่ไหมพี่แจ็ค

ป่าชินก็ได้ยินเสียงพานคำกระซิบแบบ แบบชินชิน อะไรอะไรพ่อมึงมาแล้ว
พูดยังไม่ทันยังไม่ทันกับว่าแบบจะขาดคำอะประตูบ้านถูกถีบมาเลยพี่แจ๊ค ครับ
ประตูบ้านถีบปึ้งพังเข้ามาเลย ก็เป็นไอ้ทหารสามคนนั้นจริงๆแล้ว
มันจะยิงเร็วไงถ้าเกิดประทับบ่ามันช้า
นำหน้ามาโดนนัดแรกไรเฟิลล่าสัตว์อะพี่แจ๊คนัดแรกอะ เอ่อ โดนเขากลางตัวโดนเขาแบบกลางตัวเต็มๆเลยนะแล้ว กระสุนเนี่ยมันน่าจะตัดกระดูกสันหลังอะพอโดนปั้ง ปุ๊บ ตัวแบบตัวพับแบบพับแบบพับครึ่งแบบมาทบกันเหมือนเราพับอา ครับอืมเอ
กระเป๋าตังค์อะ มันแรงนะไรเฟิลอะเออ เออน่าจะตัดกระดูกสันหลังพอดีเพราะว่าตุ้มปุ๊บตัวนี้ตัวท่อนบนเนี่ยพับมา
มันจบกับท่อนล่างพอดีเหมือนเราพับกระเป๋าตังค์
อย่างนั้นแล้วก็ล้มลงไปเลยอ่าพอล้มเสร็จปุ๊บ
อีกสองคนก็กระโดดข้ามศพเพื่อนมันมาใช่ไหม
มันก็มีปืนสองคนก็คือคนแรกที่โดนยิงไปแล้วกับอีกคนนึง
ไอตัวหัวโจกอะ อ่าแล้วอีกคนนึงก็อีกคนนึงอีกคนนึงก็ถือมีดสปาร์ต้า ครับ
ยาวมา อ่า เอ่อพานคำแกก็ทิ้งปืน
มันยิงมันยิงในนัดเดียวไงแกก็ทิ้งปืน
เสร็จปุ๊บแกก็วิ่งไปชาร์จไอ้คนที่ไอ้หัวโจกที่มันถือปืนมา
ครับ แย่งสู้ปืนกันใช่ไหมว่าพานคำแกไปสู้ปืน
คือใครใครได้ปืนก็ก็ชนะ อ่าก็อีตามันกำลังแย่งแย่ง
แย่งกันอยู่เงี้ยแล้วมันมีทหารอีกคนหนึ่ง
ที่มันมากันสามคนใช่ไหมมันก็มีคนหนึ่งที่ถือมีดใช่ไหม อ่า
มันก็หันมามองเห็นเห็นป๋าชินอยู่ตรงมุมห้องพอดี
อ่ามันก็กระโดดเข้าใส่ป๋าชินเลย คือจับคู่
แบบคนละคู่กันพอดีอะ อ่า โอ้โหปาชินแกบอกว่ามันแบบ ครับ
มันแบบมันไล่ฟันแบบมันไล่ฟันเหมือนมันแบบปิดห้องตีหนูเลยอะ
แกไปไหนไม่ได้มีแต่มุมห้องอะแกก็วิ่งไล่
แกก็วิ่งหนีไอ้นี่ก็วิ่งไล่ฟันแต่ฟันโดนบ้างไม่โดนบ้าง
หลบได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ส่วนมากจะหลบไม่ได้ อ่า อ่า
ป๋าชินแกบอกว่าแขนแกนะแบบตั้งแต่หัวไหล่ลงมานะ
เหมือนปลาเหมือนปลาสลิดอะพี่แจ๊คเหมือนปลาสลิดที่แบบ มันจะเป็นริมริมริมริมริมอะ
เพราะว่ามันปาชินเนี่ยแกเอาแขนมากันสองข้างเพราะแก
ไม่ให้ฟันคอไง อ่าถ้ามันถ้ามันฟันคอได้ก็ตายอะ อ่า
แกก็ยกแขนกันอะไรเงี้ยนี่ก็ฟันแกก็หลบ
หลบได้บ้างไม่ได้บ้างก็ส่วนมากก็ไม่ได้อย่างที่บอกอะ ครับ
มันมีช็อตหนึ่งที่มันเอามือมาจับหัวปาชินได้ใช่ไหม
มันก็กดลงเนี้ย มันก็ลงแล้วมันเหมือนจะฟันคออะอ่าครับ
ป่าชินป่าชินแกก็เอามือรับมันฉับแรกมันโดนแขนบน
ฉับแรกโดนแขนบนแล้วมันก็ดึงแล้วมันก็ฟันซ้ำธรรมชาติคนเรามันฟันซ้ำ
มันไม่มีทางฟันซ้ำที่เดิมหรอกใช่ไหมพี่แจ๊ค อ่า ครับ
มันก็ฟันซ้ำเป็นฉับที่สองตรงโดนตรงแขนล่าง
แล้วความลึกสองแผลเนี่ยมันมันประจบกันพอดีเนื้อแกหลุดออกมาเป็นก้อนเลยพี่แจ๊ค
ว้ายครับอืม อืมเนื้อหลุดเป็นก้อนเลยอะ
แล้วไอ้เหตุการณ์เนี้ยมันทำให้ป่าชินเนี่ยมือไอ้นิ้วอะ
นิ้วขาดไปสามนิ้วมือซ้ายขาดนิ้วกลางกับนิ้วนางอ่า
ส่วนมือขวาขาดนิ้วก้อย นิ้วขาดนิ้วขาด
แกก็ อีลุงตุงนางไม่มีใครช่วยแกได้อะ อี ลุงตุงนางไปครับ
แล้วทีนี้ตัดมาทางตัดมาทางพานพานคำ แกก็กำลังง่วนกับการดึงปืนกันนี่แหละ
แย่งปืนกันเนี่ยกับไอ้หัวโจกนะ อืม อ่าแล้วจังหวะไอ้หัวโจกเนี่ยมันก็กลับ
เอาเอาปากเนี่ยกัดแขนพานคำนะกัดกัดกัดกัดเป็นกัดไม่หยุดอะพานคำแกก็ไม่ยอมปล่อย
ถ้าปล่อยก็ตายอะสู้กันไปอย่างนั้นอย่างนี้แล้ว
จังหวะไอ้ทหารไอ้ทหารหัวโจกเนี่ยมันคิดได้พี่แจ๊ค คนเราอะ
เวลามันดึงแย่งของกันอยู่ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปล่อยใช่ไหม เออ อืม
ไอ้คนที่ถูกไอ้คนไอ้คนที่ยังดึงอยู่มันก็จะเซลุนลุนลุนไปข้างหลัง
ถูกถูก อ่า ไอ้ทหารคนนี้มันเหมือนมันคิดได้อะ
มันก็ปล่อยมือปล่อยมือปุ๊บพานพานคำแกก็เสียหลัก
เซถอยหลังหลุนหลุนหลุนไปใช่ไหมพอแกเอ่อพอแกเซถอยหลังปุ๊บ
พุงแกโผล่ไงพุงแกแอ่น อ่าไอ้นี่เห็นไอ้นี่เห็นมาปุ๊บ อืม
มันถูกฝึกมามันก็ชักมีดมาแล้วแทงเข้าไปที่ท้องพันพันคำ อ่า โอ้ย ครับ
แล้วทหารเนี่ยเวลาแทงปุ๊บมันจะไม่ดึงออกนะแทงปุ๊บมันก็จะลากออกเลย อ่า พอ อืมอืม
แทงปั๊บแล้วก็มันก็ลากลากลากผ่านออกมาเลยปุ๊บ
คราวนี้ไส้ไส้ของพานคำก็พุ่งออกมาเลยพรวดออกมาแล้วก็
พร้อมกับเลือดเออ เลือด เออทะลักอย่างนั้นเนี่ยปักปักปักปักอย่างนั้นเนี่ยเออ ครับ
ครับพี่แจ๊คว่ามวยคู่เนี้ยระหว่างพานคำไอ้ทหารหนุ่มอะ
ใครจะใครจะชนะระหว่างคนแก่ที่แบบไส้ไส้ไหลกับทหารหนุ่ม ถ้าดูจากสภาพตอนนี้เนี่ย
พานคำเสียเปรียบแล้ว ไม่มีทางเลยใช่ไหม พี่แจ็คลืมไปเหรอ เออ
อ๋อเขาบ้าเลือด เออ สิเออ พานคำแกมันข้อดีแต่ตอนเนี้ย
ข้อเสียกลายเป็น ข้อดีแล้วพี่แจ๊คพอ แกเห็นเลือดตัวเองปุ๊บบ้าเลือดมาแล้ว เออ ครับ
อารมณ์แบบ อ๋อมึงมาแลกชีวิตกับกูอย่างเงี้ยพันคำแกก็ดึงไส้ตัวเองอะพี่แจ๊ค
ดึงไส้ขึ้นมาแล้ว ก็รัดคอเอาไส้ตัวเองอะรัดคอ ไอ้ทหารหัวโจกเออ เออเฮ้ย
รัดคอแล้วก็แบบบิดอย่างนี้เลยบิดเสร็จปุ๊บไอ้นี่ก็อ๋อไม่พอพี่แจ๊ค
เอาไส้รัดคอเสร็จปุ๊บไม่พอแกเอาเอามือเนี่ยกดหัวให้มันเนี่ย
เอาหน้ามาจุ่มกับไส้กับเลือดแกตรงท้องเนี่ย เออ คอก็ถูกรัดเออโอ้ย ครับ
คอก็ถูกรัดหน้าก็โดนแบบ โดนไปปิดไม่ให้หายใจ เออ
แล้วนาคก็ต้องต้องแบบถูกับไส้กับเลือดที่มันไหลออกมาอ่า
แล้ว ไอ้ปาชินแกบอกว่าตอนนั้นนะต่อให้ห้องแบบมันมีแต่คำสบถคำด่าคำอะไรกันเต็มห้องอะ ครับ
แต่มันมีเสียงนึงที่ดังมากก็คือเสียงแบบเหมือนคนเราเอาขันไปยัดเอาขันแล้วก็เอาหน้าใส่ ไปในขันแล้วก็เป่าลมบุ้มบุ้มบุ้มบุ้มบุ้มอะ เออ อา อาๆๆๆ
ตอนนี้เสียง ไอ้ไอ้หัวโจกทหารคนนั้นน่ะมันเสียงอย่างนั้นเลยคือเสียงมันตอนนี้หน้ามันมันจมกับเลือดกับไส้ ครับ
มันก็พยายามจะจะหาอากาศอะมันก็เป่าเลือดไส้เสียงดังบุมบุมบุมบุมอย่างนั้นนะ เออ ครับ ครับ
ตัดมาที่ เอ่อ ป๋าชิน แกก็ ช่วยอะไรไม่ได้ ต่างคนต่างก็แย่ เอ่ อืม
แล้วแล้วไอ้จังหวะไอ้ทหารที่มันฟันฟันป่าชินเนี่ยมันดันไปเหยียบนิ้วป่าชินที่ขาดอะ
เหยียบปุ๊บมันก็ลื่นอะลื่นเสร็จปุ๊บมันล้มใช่ไหมอ่า
ป่าชินแกก็มีมีมีจังหวะหนีแกมีจังหวะหนีแกก็มุดลอดไปเลย
มุดลงจากบ้าน ก็ตะโกนช่วยด้วยอย่างเงี้ยอ่าแล้วแล้วคือแกเป็นคนต่างถิ่น เออ
แกไม่รู้จะไปไหนแกลงมาได้แล้วลง มาจากบ้านได้แล้ว แต่แกไม่รู้จะไปไหน อืมอืม
ทางเดียวที่แกรู้จักคือไอ้ทางที่แกเข้ามาคือป่า แกก็เลยแกก็เลยวิ่งเข้าป่าไป ครับ
วิ่งเข้าป่าไปไอ้ทหารนี่พอมันลุกขึ้นได้ปุ๊บมันก็ตามอะก็ตามไปติดๆเลยอ่า
ป๋าชินแกก็วิ่งแกบอกว่าโหไล่กันนานมากวิ่งกันแบบ วิ่งไกล
แกบอกแกวิ่งไกล มากแต่แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งแกบอกว่าแกรู้สึกแกหนาวแกเหนื่อย ครับ
อืม อืม คืออารมณ์แบบมันไม่ไหวแล้วพี่แจ๊คคือ จากตอนจากตอนแรกไม่อยากตาย ครับ
แต่พอทิ้งไปสักพักนึงทั้งเลือดเสียทั้งเลือดเสียทั้งอะไรเงี้ย อืม
มันถึงจุดมันถึงจุดจุดหนึ่งอะอยู่ดีอยู่ดีแกก็คิดว่าพอแล้วพอแล้ว
ไม่อยากไม่อยากสู้แล้วแบบเอาเอาให้มันจบๆเลยพอแล้ว
แกก็เลยยืนนิ่งๆอะหยุดหยุดวิ่งแล้วแกก็ยืนนิ่งๆ อ่า
แล้วสักพักนึงแกบอกว่าความรู้สึกสุดท้ายของแกคือแบบเหมือนมีรองเท้าคอมแบทถีบกลางหลังแก
ครับ อ่าตับอ่าแล้วแกก็หน้าคว่ำลงไปเลย อ่า อืม
แล้วภาพก็ตัดไปเลยพี่แจ๊ค อ่า แก ครับ เฮ้ย เออ
แกมาฟื้นอีกทีนึงพี่แจ๊คแกมาฟื้นอีกทีนึงตรงโรงพยาบาล ครับ
อ่าแกก็งงอ้าวไม่ตายเหรอแล้วมาฟื้นได้ไงเนี่ย
แล้วแกก็หันไปมอง ข้างๆห้องแกใช่ไหมเจอเมียเจอเมียของพานคำอะ เออ
นั่งเฝ้ากระเป๋าแกอยู่ อ่านั่งเฝ้ากระเป๋าเป้แกอยู่อ่า อา
เมียเมียพานคำก็ก็บอกเออเนี่ยผัวฉันก็ให้ฉันมานั่งเฝ้ากระเป๋าให้เธอเนี่ยแหละ
ครับ พานพานคำไม่ตายเหรอ ไม่ตาย อ่าพานคำไม่ตายแต่หมอต้องตัดไส้
ตัดไส้ทิ้งไปเยอะเลยพี่แจ็คว่าไส้มันฉีกขาดกลาย โอ้โฮ ครับ ครับ
กลายเป็นแบบต่อตรงอะ ไส้มันสั้นหายไปเยอะไม่ตายด้วยโอ้เออ ครับ
เข้าหมู่บ้านเนี้ยมันจะมีห้างสัตว์ อะจำได้
จำได้ห้างส่องสัตว์อ่า อ่าป๋าชินแกไปวิ่งถึงถึงจุดจุดนั้นแหละ
แล้วบน ห้างสัตว์อะมันมีมันมีผู้ชายคนหนึ่งอะ ครับ
แบบนอนแบบนอนล่าสัตว์อยู่อะนอน นอนแบบอ่านอนอยู่บนห้างอะอืม
ทุกการ กระทำเนี่ยไอตัวคนไอคนที่อยู่บนห้างเห็นหมด อ่าครับ
แต่ไม่ช่วยนะคือแบบเขาไม่อยากยุ่งไม่ใช่เรื่องของเขาอะ
เขาก็มองดูเฉยๆแล้วสักพักก็เห็นทหารวิ่งตามมาแต่ไกลถือถือดาบสปาร์ตามาใช่ไหม
วิ่งมา แต่ไกลเสร็จปุ๊บก็กระโดดก็กระโดดถีบโดดถีบหลังป๋าชินอย่างครับ
อย่างที่แกบอกรู้สึกแบบวูบเดียวอะ อ่าโดดถีบโดดถีบหลังป๋าชินปุ๊บ อืม
ป๋าชินแกก็ล้มลงไปปุ๊บใช่ไหมแล้วก็นิ่งไปเลยป๋าชินแกก็นิ่งไปเลย
ม ไอ้ไอ้ทหารคนนี้ก็แบบก็เดินแบบเดินรอบป่าชินนะก็แบบเหมือนด่า

มันก็วางมีดลงแล้วมันค่อยแบบลดลดมือลง

มันก็เลยแบบจะวิ่งแบบจะวิ่งหนีไปอีกทางนึงอะ
อีทางที่มันจะวิ่งไปอะก็เป็นเสือตัวใหญ่สุด
แกบอกว่าไอ้ คนที่อยู่อยู่บนห้างแกบอกว่าไอ้เสือตัวเนี้ยครับ
มันใหญ่สุดก็คือใหญ่เท่า พี่แจ๊คเคยเห็นวัวไอ้วัวพันธุ์ไหม
วัวพันธุ์ตัวผู้อะ บอกใหญ่อะใหญ่เท่าอ่าอ่าอ่า คือใหญ่กว่าเสือปกติทั่วไปอะ
ใช่ใหญ่มากอะใหญ่เบิ้มเลยโอ้โหแบบไอ้นี่ก็อึ้งไงตัวใหญ่สุดแล้ว
ไอ้สามตัวเนี้ยค่อยๆเดินสามกลุ่มเข้ามาแล้วแยก

ครับ เอ่อพี่แจ็คทำไงอะ จะเหลือเหรอครับ มันก็มันก็ตัดสินใจข้างหลัง
มันเป็นมันเป็นแบบเหมือนเหมือนเหมือนเนินเนินเป็นเป็นเหวเอาง่ายๆอะ
ล้ายๆเหว แต่ไม่ใช่เหวแต่มันก็ลึกอะมันก็ตัดสินใจกระโดดลงไปเลยอ่าอ่า
ครับ อ่าเสร็จปั๊บอ่าพอมันกระโดดลงไปแล้วใช่ไหมอ่า
ไอเสือไอเสือสองตัวที่มันคาบของเล่นเนี่ยมันก็มองมองมันก็
ต่างคนต่างแยกย้ายเดินหายเข้าไปแต่ไอเสือตัวใหญ่อะ ยังอยู่ ครับ
พี่แจ๊คยังอยู่แล้วก็เลียเลียแผล เลียเลียเลีย
แล้วจนปาชินแกแบบแกร้องมีเสียงแบบออกมาเออเออแบบเหมือนเหมือน
รู้สึกตัว อืมอืมอืมเสร็จปั๊บ ไอ้ ครับ
ตามกันกว่าจะตามกันครบมีจำนวนเยอะ อ่านั่นแหละต้อง
มามาจังหวะนั้นแหละมามาจังหวะสุดท้ายอะคือ ไอ้ ครับ
เหมือนเสือได้ยินได้ยินเสียงว่าชาวบ้านมันกำลังแห่กันมาแล้ว
และไอ้คนบนห้างก็เห็นเหมือนกันว่าเออไกลๆก็เป็นชาวบ้านกำลังเดินมา
เออ ไอเสือตัวเนี้ยมันก็คำรามออกมาพี่แจ๊ค อืม
อ่าพี่แจ็คว่าเสือคำรามว่าอะไร เสือมันต้องคำรามว่าอะไรพี่แจ็ค
มันก็ต้องร้องเป็นเสียงเสือ เออเปล่าแต่เสือตัวเนี้ยมันร้องว่า ทางนี้ อา
อ่าอ่าอ่า ครับ เออแล้ว คำว่าทางนี้ของเสือที่เสือร้องนะพี่แจ็ค
เขาบอกว่ามันดังขนาดเอาผู้ชายสิบคนมายืนจุดเดียวกันแล้วก็ตะโกนว่าทางเนี้ยยังดังสู้เสือตัวนี้ไม่ได้ เสร็จปั๊บไอ้ อืมอืม
เสือตัวนี้ก็เดินหายไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ เสร็จปุ๊บ
อันนี้บอกเนี่ยคือสิ่งที่ไอ้คนที่อยู่บนห้างเห็นน่ะ อ่า แล้วก็เอามาเล่าให้กับพวกนี่แหละ อืม
ไอ้เมียของพานคำฟังอะไรเงี้ย พอปัดชิงแกฟังอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ปาชินแกฟังอย่างนั้นปุ๊บแกก็ ไปแบบขอเอาเป้ตัวเองมา
เอาเป้แล้วก็เปิดไอ้เก๊ะไอ้ไอ้ซิปเล็กๆอะที่เป็นใบไม้ ห่อพี่แจ๊ค อืม
อ่าแล้วก็เปิดคลี่ออกมาใบไม้เนี่ยพอคลี่ออกมาปุ๊บมันจะเป็นขน
ขนประมาณสี่สี่ห้าเส้นเป็นขนทองทองอะพี่แจ๊ค อ่า ครับครับ
แล้วเมียไอ้ไอ้เมียของพานคำเขาก็บอกคงแบบเป็นสมิงอะ
คือเสือเนี่ยมันชอบเลียขนตัวเองไงแล้วขนก็ติดในคอ
เวลามันสำรอกออกมาเงี้ยก็เป็นขนออกมาอ่าก็คงจะแบบให้ ครับ
เพราะว่าสาบของเสือเวลาเดินไปที่ไหนสัตว์ก็วิ่งหนีไง อืมอืมอ๋อ
มีหน้าเราเดินไปที่ไหนป่าถึงเงียบ เออ เออ ใช่แกก็อ๋อ ที่มาเป็นคน
เป็นขนเสือ เออแล้วไอ้นายทหารพอได้ข่าวเข้ามา ครับ
มาเยี่ยมอะนะแกก็รู้สึกเสียใจอะที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
แกก็เลยแบบปลอบขวัญในการลดแลกแจกแถม โอ้โหแบบ
กำไรบานนะพี่แจ๊ค ไอการที่แกมาครั้งเนี้ยแกได้ ของดีๆกลับไป ครับ
ได้ connect ดีๆกลับไปมัน ทำให้แกแบบตั้งตัวได้แบบอ่าเออ เออ
แต่มันก็ต้อง แลกกับไอ้นิ้วที่แกขาดไปกับรอย แผล แล้วอีตอนเล่าอะ เออ โอ้ โห
ผมก็เอามือดึงแกใส่เสื้อแบบเสื้อลายสก๊อตยาวๆอะ ผมก็เอาเอา อ่า อ๋อ อ๋อ
ผมก็เอาดึงเสื้อแกดูเห็นแบบเออมันก็เป็นแผลเป็นอย่างเงี้ย
กระแสเมียเมียฟันหรือเปล่าเมียจับได้มีกิ๊กหรือเปล่าเอ
ก็แซวแกอย่างเงี้ย เออ แกก็เออแกก็เอาขนขนแกไอ้ขนเสือ ครับ
แกเอามาเลี่ยม ตอนแรกผมนึกว่าตะกรุดนึกว่าตะกรุด อืม ครับ
อ่าแต่พอดูในในไอ้ที่เลื่อมดีๆไอ้ที่พลาสติกใสๆอะ
มันเป็นขนขดๆกันใช่ไหม เออบอกเออ เออเออว่ะอะไรเงี้ย อืม
มันก็มีอะไรให้ผมแบบเซอร์ไพรส์กับแกเยอะ อ่านี่ก็ ครับครับ
เท่ากับว่าตอนนั้นที่แก ที่แกได้มาก็คือเป็นการสำรอกของเสือ
รวมไปถึงเวลามีเหตุจวนตัวเนี่ยเหมือนกับ
เสือผมเรียกว่าเป็นเสือสมิงก็แล้วกันสามพ่อลูก
มาช่วย โอ้โหเพราะว่าความดีที่แกได้มอบความมีน้ำใจ อ่า
ที่ลุงชินป่าชินแกมอบให้กับทั้งสามทั้งสามตนไว้ก่อนหน้านี้
คือต้องบอกนะครับว่าเรื่องในป่าเนี่ยเราพูดกันหลายครั้งแล้วว่า
มันคือเรื่องที่เหนือจินตนาการ
ถ้าคุณผู้ชมเคยฟังเรื่องผีแตงโม
เรื่องนั้นเนี่ยผมว่าโอ้โหมันเหนือจินตนาการไปแบบ
แต่เรื่องนี้ฟังแล้วถามว่ามันเหนือจินตนาการไหม
มันอภิมหาเหนือจินตนาการแต่ฟังแล้ว สนุกจังเลยอะ
เออกับชีวิตของคนคนหนึ่งที่เข้าไปในป่าลึกขนาดไหน
ผมว่าหลายคนอาจจะ อาจจะคาดไม่ถึง
อาจจะคิดไม่ถึงว่าความลึกเนี่ยมันลึกขนาดไหน
แต่ที่แน่เนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ยุคนั้นสมัยนั้น
ป่ามันคือป่าที่มันคือป่าดงดิบป่าลึก
ป่าที่ไม่ค่อยมีมนุษย์เข้าไปถึงจริงถูกไหมฮะ

เพราะฉะนั้นมีความลี้ลับความอาถรรพ์ที่มันเกิดขึ้นในป่า
เยอะแยะมากมายที่ปัจจุบันนี้ ก็ยังไม่มีใครสามารถที่จะหาความลับเหล่านี้
เอาออกมานำเสนอได้ทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของความลี้ลับของป่า

โอ้โหใช้ชีวิต คุ้มมากอะ ห้าปีที่รอคอยห้า
ปีที่รอคอย นะฮะนี่คือ ภาคที่สองของป๋าชิน

ยังเหลืออีกหนึ่งภาคเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงก็แล้วกัน
เพราะว่า ภาคสุดท้ายเนี่ยป่าชินแกเจอเหตุการณ์ที่แกไม่กลับเข้าไปในป่าอีกเลย

จนกระทั่งมาถึง ก่อนหน้านี้ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสักสี่ห้าปีที่ผ่านมา
โทษนะฮะป๊าชินแกเสีย เสีย

ใช่คือแกเป็นมะเร็งตับ ครับอ่าแกเสียตอน หกหกสิบสี่ย่างหกหกห้าประมาณนี้ผมไม่แน่ใจนะ เอออืม ครั
ผมเห็นแกไอ้ห้อยไอ้ห้อยห้อยขนเสือแกอ่าผมก็แซวไง ครับ

ครับ แกแกแกก็บอกว่าบอกเอ้ยไม่เป็นไรหรอกคนเสือเนี่ยมันก็กันได้ทุกอย่างยกเว้นกันมะเร็งกันไม่ได้ อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ มันผ่านมาตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นะเพราะว่าตอนนั้นผมจำได้คุณเป้บอกว่าเดี๋ยวรอให้ผ่านเรื่องของ งานศพของป๋าชินไปก่อน แล้วคุณเป้จะมาเล่าเรื่องต่อๆไปของป๋าชิน
แต่มันก็โอ้โหทิ้งระยะเวลามาประมาณสักห้าปีวันนี้ที่รอคอยฟังแล้วแบบ โหสุดว่ะ สุดจริงคุณเป้
วันนี้ขอบคุณมากๆคุณเป้ เออขอบคุณมากๆที่วันนี้แวะเวียนมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันนะ ครับ
พี่แจ๊ค อ่า บางครั้งอ่า อืมอืมอืม อืมอืมเข้าใจ เข้าใจฮะเพราะฉะนั้นเอาที่ความสะดวกและความสบายใจของคุณเป้วันนี้ขอบคุณคุณเป้นะขอบคุณนะครับ

และแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกันตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับยินดีต้อนรับคุณตรีครับสวัสดีครับ

วันนี้ต้องบอกว่ามาพร้อมกับเรื่องที่ แปลกชื่อเรื่องนี้ครับเฉลว มันเป็นยังไงฮะครู
ผมต้องเรียนคุณแจ็คว่าธรรมดาแล้ว บนโลกเรามันมีสิ่งตรงข้ามเสมอ เหรียญก็มีสองด้าน มีดีก็มีเลว มีใส่ขาวก็มีใส่ดำ เป็นคอยรักษาสมดุลและแก้กันเสมอ ครับ อืม
เพราะถ้าผมไปวันพุธแสดงว่าผมต้องขาดงานตั้งแต่พุธพฤหัสและศุกร์ ครับ

ผมจึงบอกว่าเอางี้เดี๋ยววันศุกร์ผมตามไปเอง
แต่ผมไม่เคยไปเป็นจังหวัดที่หนึ่งทางภาคอีสานแล้วกัน ครับ
คราวนี้ก็เลยถามพี่ว่าผมจะต้องเดินทางยังไง
พี่ก็บอกว่าก็ไปที่นี่ไปขึ้นรถทัวร์โดยไปบอกเขาว่าจะไปที่จังหวัดนี้ตำบลนี้เดี๋ยวเขาก็จะแนะนำให้ ครับ
ผมก็ไปตั้งแต่เก้าโมงเช้าผมก็ถามเขาว่าผมจะไปที่เนี่ยผมต้องขึ้นรถที่ไหน
ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอ๋อ ไปที่นี่จะมีรถปหนึ่งปสอง จะไปอันไหนคะ อืม
ผมด้วยความที่ไม่เคยเดินทางปหนึ่งปสองคืออะไร
ผมก็เลยถามเขาว่าออกกี่โมงครับเขาก็บอกว่าอ๋อถ้าปสองออกสิบโมงครึ่ง ปหนึ่งออกสิบเอ็ดโมง อืม ครับ
ด้วยความที่ผมอยากจะไปเร็วเร็วอืมผมก็โอเคงั้นปสองแล้วกันครับออกสิบโมงครึ่งอืม
ผมก็นั่งรถไป ปรากฏว่า ระหว่างรถวิ่งไปจอดข้างทางรับคนขึ้นจอดข้างทางรับคนขึ้น
จนที่พี่เขาบอกผมว่าผมจะไปถึงประมาณบ่ายสามโมงเต็มที่ก็ไม่เกินสี่โมง
ซึ่งมันช้าอยู่ แล้ว อืม มัน ช้ามาก จนสุดท้ายพี่ก็โทรมาหาผมสี่โมงว่าครูครูถึงไหนแล้วครับ
ผมก็ไม่รู้จักผมก็เลยถามคนข้างข้างคนข้างข้างก็บอกว่าอยู่ที่ตำบลนี้นี่นี่อืม
พี่ครับผมอยู่ที่ตำบลนี้ครับ ครู ครูมาปสองใช่ไหม ผมก็ถามว่าใช่ครับแล้วมันคืออะไรครับ อืม อ่า
ผมมารู้ทีหลังว่าปหนึ่งคือปรับอากาศชั้นหนึ่ง ยิงตรงเลย แต่ปรับอากาศชั้นสองจะรับคนไปเรื่อย ใช่ ครับ ถูกต้อง
เขาก็เลยบอกผมว่างั้นครูเตรียมเลยไม่ทุ่มหนึ่งก็สองทุ่ม ผมก็โอ้โห โอเคครับ ครับ
ผมไม่ได้เตรียมอาหารการกินใดมาหมายความว่าตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนั้น ผมแทบไม่ได้กินอะไรเลย
เมื่อไปถึงสองทุ่มพี่เขามารับอยู่แล้ว เป๊ะเลยครับสองทุ่ม ตามที่เขาบอกเลยคือสองทุ่ม อืม
พอไปถึงปุ๊บพี่เขาก็บอกว่าโอเคครูซื้อก๋วยเตี๋ยวแถวนี้กินไหม ครับ ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเรามาช้าแล้ว
เราก็บอกว่างั้นซื้อก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวไปกินที่ที่พัก
เขาบอกครูเดินทางอีกสี่ชั่วโมงนะเพราะเป็นฝ่ายเก็บน้ำ
โอ้โหเขาบอกว่าถ้ามากลางวันอะขับรถประมาณชั่วโมงเดียวก็ถึง
แต่ที่ครูมามืดการจะขึ้นฝ่ายเก็บน้ำตอนนี้มันต้องค่อยไป
ผมก็โอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไงผมโอเคผมไหว
เพราะผมก็ไม่อยากให้ทุกอย่างมันเสียเวลามากกว่านี้
ก็ไปถึงจริงครับเกือบเกือบเที่ยงคืน โอ้โห
ไปถึงปุ๊บด้วยความที่หิวแล้วก็ทั้งหิวข้าวหิวน้ำ
ก็ทั้งทานข้าวทานน้ำอะไรเสร็จสับเรียบร้อย
ก็บอกพี่เขาว่าพี่ครับผมอยากไปดูฐานที่ผมดูแลเลย

บอกว่าไม่ได้ครับเพราะพรุ่งนี้เช้าเราต้องเริ่มงานแล้ว

พี่เขาบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวพี่พาไป
พี่ก็ชื่อพี่สอนครับพี่สอนก็เดินนำผมไป
ข้างทางไม่มีไฟเลยเพราะว่ามันเป็นฝ่ายเก็บน้ำและ
ข้างทางก็ค่อนข้างจะลกลกเหมือนป่าเลยครับเดินเดินเดินเดิน
เดินไปนานพอสมควรแต่ผมไม่ทราบเวลา
ก็ไปถึงที่พักที่ฐานตรงนั้นพี่เขากางเต็นท์ไว้อยู่แล้ว
แหล่งกำเนิดไฟมีที่เดียวคือเป็นหลอดสีส้มเชื่อมกับแบตเตอรี่
หลอดแรงเทียน ใช่ใช่หลอดแรงเทียนครับ

ก็บอกพี่ว่าผมอาบน้ำได้ที่ไหนบ้าง
เขาบอกครูยังไม่ต้องอาบหรอกอาบไม่ได้
เพราะว่าไอ้เครื่องปั่นไฟอะมันหยุดไปแล้วที่นู่นต้องใช้เครื่องปั่นไฟ
ผมก็โอเคไม่เป็นไรครับงั้นผมก็เตรียมเข้าเต็นท์
เอาของอะไรวางเสร็จก็เอากระดาษงานขึ้นมาเอาไฟฉายส่อง
ว่าโอเคพี่เขามีรายชื่อแล้วว่าพรุ่งนี้รายชื่อในฐานผม
จะมีน้องคนไหนมาช่วยฐานผมบ้างผมก็เตรียมจะใส่รายชื่อน้องในฐานผม
ปรากฏว่าพี่สอนว่าครูพี่ลืมของไว้ที่ตรงนู้นเดี๋ยวไปเอาก่อนนะ
ครับเท่ากับว่าตอนนี้ผมอยู่ที่เต็นท์คนเดียวแล้ว อืมอืม
ด้วยความที่หนึ่งมันมืดแล้วรอบข้างเป็นต้นไม้
อากาศมันเย็นมาก แล้วก่อนหน้านี้ผมทานอะไรไปเยอะมาก

โอ้โหแล้วผมจะเดินไปถูกไหมเนี่ย

ผมก็เดินไปหาต้นไม้ต้นนั้น
ผมก็จัดการยกมือขอไหว้เรียบร้อย

แล้วคราวนี้ผมก็ไปเห็นสัญลักษณ์หนึ่งอยู่ที่พื้น
ตรงใต้ต้นไม้เหรอฮะ ใช่ครับใต้ต้นไม้เป็นเป็นพุ่มย่า
ซึ่งผมก็คิดว่าอ๋อโอเคแสดงว่าพี่ก็มาทำสัญลักษณ์ไว้แล้ว
ว่าพรุ่งนี้เด็กเด็กจะต้องมาทำอะไรกัน แต่ผมไม่ได้เข้าประชุมตอน ครับครับ
ถ้าผมไม่ได้เข้าประชุมตอนเย็นหมายความว่าผมจะไม่ทราบ
หยิบกลับมาเสร็จแล้วผมก็เข้าไปในเต็นท์แล้วผมก็รูดซิปปิด
คนเดินมาแกรบแกรบแกรบเหยียบเหมือนเหยียบไปไม้แห้งกิ่งไม้พวกเนี้ย

ผมก็โอเคพี่สอนคงมาแล้วเดี๋ยวจะได้ถาม
ปรากฏว่าพี่เขามายืนติดกับเต็นท์

ผมก็เฮ้ยเห็นพี่บอกไปเอาของ

สักพักหนึ่งผมได้ยินเสียงคนเดินมาอีก
อีกอย่างน้อยน้อยต้องมีแน่แน่สองถึงสามคนเสียงเดินมาแกรบแกรบ
แต่คราวนี้มันไม่ได้เดินมาจากทางเดียว

หรือว่าพี่เขาพาพวกน้องน้อง

เพราะผมยืนยันว่าพรุ่งนี้เราจะเริ่มงานกัน

มายืนแล้วหยุดอยู่รอบเต็นท์

เต็นท์มันเป็นผ้าใช่ไหมครับ มันมีคนเอาหน้ากดลงมาแล้วก็มือกดลงมาอย่างนี้

ถูกครับสิ่งแรกที่ผมคิดคือ

มันมาแกล้งผมแน่ ชัวร์มาบิ้วมา เออเออเออ

แล้วมันจะมี ผมก็เอาเลยไอ้นี่ยืนอยู่

เปิดฟื้บเตรียมจะไปจัดการ

ไม่มีอะไรข้างนอก มีแต่ความว่างเปล่า

ยังมีหน้ากดลงมาอย่างนี้อยู่ ตัวไม่
ไม่มีครับแต่มีหน้ากดมาอย่างนี้อยู่ ครับ

แล้วสักพักนึงมันเริ่มมีรอยบุ๋ม

พยายามจะกดตัวเองเข้ามา

สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเขย่าเต็นท์

เสียงพี่สอนครับผมเปิดเต็นท์ออกมา
พี่พี่พี่เมื่อกี้ผมเจอแบบนี้

พี่ว่าพี่กั้นไว้ดีแล้วนะ

ผมกั้นเอาไว้อะครับมันจะเป็นลักษณะเป็นรูปดาว

คว้าจากมือผมไปแล้ว วิ่งไปในทิศที่ผมเพิ่งไปปัสสาวะมา แล้วพี่เขาวิ่งกลับมา แบบว่าครู ครูไปเอามาได้ยังไง ครับครับ
ผมเชื่อว่าอารมณ์พี่เขาตอนนั้นน่าจะไม่อยากเรียกผมว่าครูแล้วล่ะ

เขาถามว่า มันคืออะไรอะพี่ เขา ครับ
บอกว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าเฉลว รูปดาวเนี่ย
เนี่ยครับ เรียกว่าเฉลวซึ่งธรรมดาแล้วในตรงแถวนี้เขามีความเชื่อเรื่องผีป่า เรียกว่าเฉลว ครับ ครับ
ดังนั้นเฉลวเป็นสิ่งที่เขาทำขึ้นมาเป็นความเชื่อของคนโบราณ จะทำไว้กั้นสิ่งไม่ดี ครับ
เหมือนเป็นอนาเขต เหมือนเป็นอนาเขตครับ
ซึ่งพี่เขากั้นไว้ในการทำห้ามุมเนี้ย เวลาเขาทำเขาจะเสกหัวใจพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ไว้
นะโมพุทธายะหักทุกครั้งแล้วก็ไปเสียบไว้เพื่อกันสิ่งพวกนี้
แต่ผมก็ไม่รู้ผมก็เข้าใจว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง ที่จะทำเพื่อเล่นกับเด็กในค่าย
ผมก็ไปหยิบมาเท่ากับว่าทิศที่เขาดูแลมันหายไปหนึ่งทิศ ของพวกนี้ก็เลยเข้ามาได้ อืม
อันนี้ผมถามหน่อยโดยปกติทั่วไปครับคนอย่างเราเนี่ยคุณผู้ชมใครจะรู้
ใช่ครับ ใช่แต่ ถ้าเกิดพอหลังจากนั้นนะครับผมไปสืบข้อมูลลึกลงไป ไม่มีใครรู้อยู่แล้ว เออ ครับ
ปรากฏว่าอันนี้ถ้าเป็นคนที่ต่างจังหวัดหรือมีอายุหน่อยจะทำเป็นเรื่องปกติ
เพราะว่าอย่างเช่นหมอยา เวลาเขาต้มยาหม้อเขาจะต้องปักเฉลียวเพื่อปักไว้ในหม้อ
เพื่อให้รู้ว่ายานี้ทำเสร็จสมบูรณ์แล้วมีความศักดิ์สิทธิ์มีความที่สามารถรักษาคนได้

ในความเชื่อ เขาเชื่อว่ามีเทวดา จำพวกหนึ่งชื่อวิทยาธร มักจะบินไปบินมาและบางครั้งก็จะลองดี ครับ
เช่นเห็นยาหม้อนี้เฮ้ยศักดิ์สิทธิ์จริงไหม ฆ่าหม้อเพื่อให้สูญสิ้นความศักดิ์สิทธิ์
การที่มีพระเจ้าห้าพระองค์ไปปักไว้ ครับ

เหมือนเป็นการบ่งบอกว่าเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลแล้ว นะใช่แล้วก็
หรือเป็นการป้องกันหมอยาคนอื่น

หรือถ้าเป็นชาวน้อยชาวไร่ชาวนา

เพราะเชื่อว่ากันหนูกันพวกศัตรูพืชได้
เฉลียวเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมานานพอสมควร
แต่ยุคปัจจุบันผมเชื่อว่าคนแทบไม่รู้จัก

ถ้าผมไม่เห็นเหตุการณ์วันนั้น ผมก็ไม่รู้จัก
เพราะถ้าผมรู้จักผมจะไม่หยิบออกมาเลย
หลังจากนั้นค่ายวันนั้นจบลงได้ด้วยดี
ผมก็กลับมาบ้าน ผมก็ใช้ชีวิตสอนหนังสือไปต่างๆนานา
จนผ่านไปประมาณสองปีผมไปรับงานที่หนึ่ง
ก็ไปสอน โรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนที่ต้องใช้ว่า
ค่อนข้างจะเอานำเด็กที่ไม่ค่อยมีโอกาสในการศึกษา
เท่าที่ควรมาเรียนรวมกันเพื่อที่ว่าจะขยายโอกาสให้เขา
ให้เขาได้มีความรู้ต่างๆเพิ่มขึ้น เพื่อไปต่อยอดในอนาคต
โดยมันเกิดจากสามโรงเรียน โรงเรียนที่หนึ่งโรงเรียนที่สองและโรงเรียนที่สามใหญ่สุด
เป็นเจ้าภาพ ดังนั้นโรงเรียนที่ หนึ่ง สอง และ สาม จะมารวมกันที่โรงเรียนที่ สาม
เพื่อใช้เป็นสถานที่ในการเรียนการสอน
ผมก็ไปสอนที่นั่น จนเสร็จประมาณห้าโมงครึ่ง ผมจะต้องนอนค้าง
โรงเรียนที่หนึ่งก็บอกว่าเออคุณครูคะทางโรงเรียนได้จัดที่พักไว้ให้แล้วเดี๋ยวเชิญคุณครูไปพัก
ผมก็โอเคครับแต่โรงเรียนที่สองก็มีคุณครูอีกท่านหนึ่งเดินมา
ครูคะเดี๋ยวยังไงทางโรงเรียนจัดที่พักให้แล้วเดี๋ยวเชิญคุณครูไปพัก
คราวนี้คุณแจ๊คครับถ้าผมไปพักที่หนึ่งที่สองก็ต้องคิดว่าทำไมคุณต้องไปที่หนึ่ง
ถ้าผมไปที่สองที่หนึ่งก็ต้องคิดเหมือนกัน ผมเลยตัดสินใจว่าถ้างั้นผมพักที่นี่ อืม
โดยผมให้เหตุผลว่าพรุ่งนี้เช้าผมต้องมาเริ่มทำค่ายแต่เช้ามัน จะสะดวกกว่าก็คือพัก
พักโรงเรียนที่สามนี่แหละที่เราทำงานนี่แหละ
ผมก็บอกทางลุงพันโลงว่าลุงครับเดี๋ยวผมยังไงขอพักที่นี่นะ
ลุงพันโลงมองหน้าผมไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วลุงถามผมว่า ครูครูจะนอนจริงเหรอ
คำถามนี้เป็นคำถามก้ำกึ่ง ซึ่งถามผม ตัวลุงภารโรงเองน่าจะประมาณว่า
เฮ้ยเราเป็นวิทยากรมาจากกรุงเทพจะนอนได้เหรอ
เดี๋ยวมันจะไม่สะดวกสบายหรือเปล่า ใช่ น่าจะไปพักโรงเรียนที่เขาเตรียมไว้ให้แล้วไหม
ผมบอกไม่เป็นไรครับลุงนอนได้เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอยากจะทำค่ายแต่เช้า
ผมบอกไปอย่างนั้น ลุงเขาก็ถามย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคุณครูจะนอนแน่เหรอ
ผมก็ยืนยันว่านอนครับลุง ลุงบอกโอเคครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณครูไปอาบน้ำ
ตอนนั้นมันหลังจากที่เกิดการพูดคุยอะไรจะหกโมงแล้ว
ที่นี่ปั่นไฟจนถึงหกโมงครึ่งหมายว่าหกโมงครึ่งที่เนี่ยจะดับหมด
ถ้าผมจะอาบน้ำอะไรในห้องน้ำจะต้องรีบเพราะว่าไฟที่นี่ก็ใช้เหมือนเดิมคือไฟสีส้ม
ปรากฏว่าผมก็ไปอาบน้ำเสร็จประมาณหกโมงจะหกโมงยี่สิบละ ครับ
ลุงพะโลงนั่งอยู่ด้านหน้าแล้วก็บอกว่าไปครูเดี๋ยวเดี๋ยวลุงพาไป
ผมก็ตามลุงไป ถ้าใครเคยไปโรงเรียนตอนกลางวันจะเป็นสถานที่ที่มีแต่เสียงหัวเราะของเด็กๆน่ารักมาก
แต่กลางคืน มันไม่ใช่นะครับ คนละโลกครับ คนละโลก
แค่เดินเข้าไปในอาเขตโรงเรียนผ่านห้องเรียนโต๊ะเยอะๆที่เมื่อก่อน
ตอนกลางวันมีเด็กนั่งอยู่เต็มตอนนี้ไม่มีเด็กนั่งสักคน มันน่ากลัวครับ ครับ
แล้วที่ผมไปคือมันเป็นช่วงปิดเทอม ต้องอธิบายก่อนโรงเรียนเวลาปิดเทอม
เขาจะทำความสะอาดห้องด้วยการนำโต๊ะนักเรียนทั้งหมดเอาเก้าอี้วางบนโต๊ะ
แล้วก็เลื่อนไปด้านหน้าเพื่อให้ด้านหลังเหลือเนื้อที่จะได้ทำความสะอาดสบาย
ลุงเขาก็พาผมเดินผ่านห้องต่างๆห้องเรียนต่างๆจนถึงห้องในสุด
ตอนนี้แสงสว่างที่ยังมีอยู่คือแสงสีส้มด้านหน้าห้อง แล้วผมก็เข้าไปแล้วก็ไฟฉายในมือลุง
ลุงเตรียมมาให้ผมคือพอรับดูในห้องฟูกเป็นที่นอนเป็นที่นอนผืนสีเขียว
คุณแจ๊คเคยออกกำลังกายแล้วมันจะมีที่ออกกำลังกายเป็นเบาะยางไหมครับอ่า ครับครับ
มีเบาะยางอันนั้นหนึ่งเบาะ แล้วก็มีหมอนแล้วก็มีผ้าห่มให้แล้วก็มีที่วางเทียน
ถ้าว่าแหล่งกำเนิดแสงของผมคือมีแค่เทียนแล้ว อันเดียวเลยครับ เชิงเทียนอันเดียวเลย
แล้วผมก็โอเคครับลุงได้ไม่มีปัญหาครับผมก็บอกไว้วางเสร็จ
ผมก็เดินมาที่หน้าประตูเป็นสัญลักษณ์ว่าเอ้ย ลุงเดี๋ยวผมพักที่นี่แหละ
ลุงถามผมสั้นอีกครั้งหนึ่งว่า ครูจะพักแน่เหรอ
ผมยังยืนยันว่าผมมองโลกในแง่ดีอยู่ว่าเขาคงเห็นว่าที่นอนกับหมอนแค่นี้ลูก
คุณครูจะนอนเหรอ ผมก็บอกว่าได้ลุงไม่มีปัญหาครับผมนอนได้แค่นี้เองเดี๋ยวเดี๋ยวก็เช้าแล้ว ครับ
ลุงเขาก็บอกผมว่าครูบ้านลุงอยู่ตรงนี้นะมีอะไรคุณครูตะโกนเรียกได้นะ
ผมก็ได้ครับลุง ผมก็จัดการปิดที่นี่มีกรอนคือกรอนในด้านในกับกรอนด้านนอกนะครับ
ผมก็ล็อกกอนด้านในเสร็จเรียบร้อย ผมก็เดินมาที่ที่ของผม
นะครับอ๋อตอนนั้นผมลืมบอกไปผมจุดเทียนไว้แล้วจุดเทียนไว้ที่หัวนอนแล้ว
ผมก็เดินไปที่เทียนแล้วก็จากการเก็บของเก็บของแล้วเตรียมจะนอน
แต่คราวนี้ในห้องแหล่งกำเนิดลมที่เดียวมันคือตัวผมคือผมหายใจ
แต่เทียนมันกลายเป็นไหวแบบ เหมือนมีใครหายใจอยู่ใกล้

นั่นแหละครับผมคิดว่าในห้องมีหน้าต่างอยู่สามบาน
ถ้ามีบานไหนแง้มหรือเปิดไว้อยู่ มันจะเป็นคำตอบให้ตัวผมอุ่นใจว่า ครับ
นี่คือแหล่งกำหนดกำเนิดลมที่อื่น
ผมก็เดินไปที่หน้าต่างบานที่หนึ่งแล้วก็เขย่า

บานที่สามผมภาวนาให้แง้มสักนิดนึงก็ยังดี

เท่ากับว่าผมค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าที่นี่ไม่ปกติ
แต่ผมคิดเลยว่าไม่เป็นไร ดับทุกอย่างนอนจบ

เพราะมันมืดจริงมืดขนาดที่ว่าผมมองไม่เห็นนาฬิกาตัวเองด้วย
แต่คราวนี้ผมตื่นเพราะได้ยินเสียง
เสียงเดินครับเพราะเป็นโรงเรียนไม้ ครับ
แอด แอด

แล้วก็ปิดแล้วก็เสียงลงกร

เปิดกรอนด้านนอก เปิดดู

ผมคิดว่าลุงพันโลง
น่าจะมาเดินตรวจความเรียบร้อย
เพราะว่าถ้าโรงเรียนต่างจังหวัด
ลุงพันโลงจะมีหน้าที่พวกนี้อยู่แล้ว ครับ

ได้ยินเสียงแอดแอด

ไล่มาเรื่อยทีละห้อง
ทีละห้องทีละห้อง

ผมมั่นใจว่าไม่ใช่ลุงภารโรง

มันไม่มีแสงใดเลย

คือถ้ามันมีแสงเนี่ยมันจะต้องมีอะไรรอดเข้ามาบ้าง
เราจะรู้ได้ว่าอย่างน้อยต้อง

แล้วก็เหมือนเดิมครับได้ยินเสียง

คือเดี๋ยวนะถ้าสมมุติว่าเป็นลุงพานโรงจริง
ลุงจะต้องไม่มาสำรวจห้องครู เพราะลุงรู้อยู่แล้วถูกครับ แล้ว

ปึ้งผมก็เฮ้ยผมรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ผมก็ได้อยู่ที่นอนแล้วเงียบที่สุด
ด้วยความคิดว่าอยู่เงียบที่สุดมันน่าจะดีที่สุดแล้ว
จนสุดท้ายเสียงด้านนอกเงียบไป ครับ
ผมก็โล่งแล้วเออ แต่มันไม่จบครับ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

เนี้ยเขาก็คงเข้าห้องครูไม่ได้ เขาก็เลยทำแบบที่ครูบอก อ่า
ผมก็โอ้โหแล้วทำไมลุงพันโรงไม่บอกผม
ผมก็เลยบอกโอ้โห คุณลุง
ครับ สุดท้ายเขาก็เลยเล่าให้ฟังตรงนั้น
แล้วตอนนั้นอะผมลืมเรื่องนี้ไปแล้ว ครับ
พอลาลุงพูดจบแล้วลุงก็บอกไปเถอะครูไม่มีอะไรแล้วเช้าแล้วลุงคุณครูไปล้างหน้าแปรงฟันได้แล้ว
แล้วเขาก็เรียกผมตามไปแต่คุณลุงเอื้อมมือไปหยิบอย่างหนึ่งตรงประตู
มันคือลุงเขาปักเฉลวเอาไว้ เราผมไม่เห็นครับ ซึ่งเราไม่เห็น
เพราะคุณคุณลุงออกไปแล้วแล้วปักไว้จากด้านนอก ครับ
ผมก็เลยรู้ว่าอ๋อที่เขาเข้าไม่ได้
เป็นเพราะสิ่งนี้หรือเปล่า นั่นแหละ อืมด้วย เพราะเราก็ล็อก
ใช่ ประตูของเรา ประตูของเราไว้อยู่สิ่งนี้ก็ส่วนหนึ่งหรือเปล่า
ที่ว่าลุงเขาเสียบไว้ด้านนอก อ่า
ทำให้เข้ามาไม่ได้หรือ เปล่า นั่นแหละครับ ในความรู้สึกผมก็เลยรู้สึกว่า ครับ ครับ
โห ในโลกเรามันมีสายดำก็จริงแต่ผมก็เชื่อว่าของทุกอย่างมันน่าจะมีการแก้ได้
กันได้ นะครับ นี่ครับ เออ นะฮะโดยเฉพาะผมเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นลักษณะ เครื่องราง
ใช่ครับ ชนิดหนึ่งที่เอาไว้ป้องกันสิ่งไม่ดีผีวิญญาณคุณสัย
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมาทำร้ายเรา ทีนี้ผมขออนุญาตถามครูอย่างนี้ครับว่า
เฉลวส่วนมากเนี่ยเขาจะทำขึ้นมาจากอะไรฮะอย่างนี้เลยหรือเปล่า
เขาใช้ตอกครับเพราะตามบ้านจะมีตอกสารพวกสารตะก้าสารอะไรอยู่แล้ว ครับ
ผมพยายามหา ตอกที่มันเป็นสีธรรมชาติแล้วแต่ผมไม่เจอ ก็คือเฉลวส่วนมากจะทำมาจากตอกอย่างเงี้ย
ใช่ครับ คือทำจากอย่างอื่นไม่ได้ ผมไม่ทราบนะว่าทำจากอย่างอื่นได้ไหม
แต่ตามข้อมูลที่บอกมาใช่เพราะว่าทุกบ้านน่าจะเมื่อก่อนนี้มีการสารตะกร้าใช้เองมีการสาร
พวกกระจาดอะไรพวกนี้ใช้ก็เลยน่าใช้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งสิ่งนี้ที่ทำขึ้นมาโอเคแค่เอามาสานเป็นรูปดาวเฉยๆเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ไม่สำลิดผลเท่าไหร่
ต้องลงคาถา จะต้องมีการใส่คาถาเข้าไปกำกับก็คือหัวใจพระพุทธเจ้า พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ห้าพระองค์
ก็คือทั้งห้ามุมของดาว
เอาไว้ป้องกันสิ่งไม่ดีต่าง

เรียกว่าเวลาลงคาถาต้องเรียกมะอะอุ
แล้วก็มีเฉลวแบบแปดทิศ ครับ

แต่เฉลวทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยคือเอาไว้ป้องกันถูกไหมครับ

คุณสายมนต์ดำก็น่าจะช่วยได้บางส่วนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถูกต้องครับเพราะต้องใช้คำว่าเหมือนเดิมที่ผมพูดไปตอนต้น

ผมเชื่อว่าการทำแค่นี้แล้วปักไว้คงไม่เสียหาย
คงไม่ลำบากอะไรเกินไปเพราะว่าหลังจากที่พี่เขาสอน
เวลาผมไปออกค่ายต่างจังหวัดผมก็ทำอย่างนี้ปักไว้ ที่หน้าประตูเต็นท์
ผมไม่ทราบว่าช่วยได้หรือไม่ได้แต่ผมก็ต้องบอกว่ามันอุ่นใจ

อย่างที่ครูบอกนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องรางของขลัง
คุณสัยมนต์ดำใดๆก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของความเชื่อเอา ไว้คอยปกปักคุ้มครอง คนอย่างเราๆเนี่ยแหละ นะครับให้เป็นที่พึ่งทางใจ แต่ผมว่าสิ่งสิ่งหนึ่งนะที่จะปกปักคุ้มครองตัวเราได้ดีที่สุด ครับอืม ครับ ครับ
ก็คือตัวของเราเอง ถูกไหมฮะถ้าเรามุ่งมั่นทำแต่ความดีใช่ครับ
สิ่งเหล่านี้มันก็จะกลายเป็นเกราะ คุ้มครองเราเอง คุ้มครองเรา
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมีพวกนี้ได้นะคุณผู้ชมผู้ฟังไว้เอาไว้เป็นที่พึ่งทางใจ
แล้วก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่หาง่ายนะ
ผมเพิ่งรู้จักแล้วก็เชื่อว่าหลายท่านที่ดูสถานีผีดุของเราก็น่าจะเพิ่งรู้จักว่าเนี่ย
คือลักษณะของเฉลว เออโอ้โหแจ๋วมากคุณครู ใช่ครับ
ขอบพระคุณมากครับที่วันนี้มาเล่าเรื่องตื่นเต้น
ให้พวกเราได้ฟังกันรวมไปถึงให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่
อยู่ในมือผมที่เรียกกันว่าเฉลวด้วย
และวันนี้แขกรับเชิญของเราครับเขาเคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้ว
ครั้งนี้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับเรื่องที่มีชื่อว่านิรนามสาม
จะเป็นยังไงนั้นนั่งอยู่ข้างผมแต่งตัวเข้มแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ยินดีต้อนรับคุณหนึ่งเกียร์อาครับสวัสดีครับ

เคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้วหนึ่งรอบ

ครั้งนั้นก็มาพร้อมกับเรื่องตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

นิรนามสามสามสามต้องฟังแล้วฮะเรื่องราวเป็นยังไงฮะ
ก็คือชื่อเต็มของนิรนามสามสามสามคือนักรบนิรนามสามสาม

ใช่ครับผมแต่เราวันนี้เราจะไม่พูดถึงการไปสู้รบ
แต่เราจะพูดถึงว่าเขาไปเจอเรื่องลี้ลับยังดินแดนฆ่าศึก

ก็คือนิรนามสามสามสามนะครับเป็น หรือชื่อเต็มเรียกว่านักรบนิรนามสามสามสามเนี่ย
เป็นทหารนิรนามที่ถูกส่งไปต่อต้านการก่อการร้ายของ พรรคคอมมิวนิสต์ที่แทรกซึมเข้ามา
ยังราชนาจักรลาวเพื่อที่จะเข้ามาในประเทศไทย

ผมได้ขับรถไปตามถนนนะครับ
ผมได้ไปเจอคุณตาท่านหนึ่ง
ใส่ชุดเป็ดน้อยวิ่งวิ่งออกกำลังกายอยู่ริมถนน
ผมก็เลยว่าเอ๊ะทำไมคุณตาท่านนี้หน้าคุ้นฮะหลังคุ้น
ผมก็เลยชะลอรถแล้ว
สอบถามแกดูปรากฏว่าแกเคยเป็นจ่าในสิบคนที่เคยร่วมรบกับเจ้านายเก่าผม

ทีนี้ก็เลยแบบลำลึกความหลังกันเลยทีนี้คุยนู่นคุยนี่กันจนได้เรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับผม
คุณตาท่านนี้เนี่ย ตอนที่แกจบทหารใหม่ๆเนี่ยแกสังกัดกองพลเสือดำนะครับถูกส่งไปรบที่เวียดนามนะครับ
หลังจากเสร็จศึกที่เวียดนามเนี่ยแกก็ได้กลับมาเฝ้าชายแดนที่ตาพญานะครับผม
พอแกเฝ้าชายแดนที่ตาพญาอยู่เนี่ยปรากฏว่าหน่วยต้นสังกัดเนี่ยได้เรียกตัว
และประกาศว่าอยากจะขอทหารนิรนามเพื่อที่จะไปส่งส่งไปรบที่ลาวนะครับผม
คุณตาแกบอกเฮ้ยไปเวียดนามก็ไปมาแล้วเว้ยเดี๋ยวไปลาวบ้างดีกว่าอ่า
ก็เลยสมัครเข้าเป็นทหารอาสานะครับผมทีนี้ พอสมัครเสร็จปุ๊บเขาก็เลย เรียกเข้าไปทำพินัยกรรม
เขียนใบลาตายถอดยศถูกต้องครับเพราะว่าการลบครั้งนี้เป็นเป็นการลบที่ความลับสุดยอดเลย นะครับผม
ก็เลยหลังจากเสร็จเรื่องเอกสารเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยให้ไปฝึกทบทวนประมาณสองสัปดาห์นะครับ
แล้ววันเคลื่อนย้ายกำลังพลก็เกิดขึ้นนะครับผม วันนั้นเนี่ยเขาไม่บอกไม่กล่าวเลยว่าจะเคลื่อนย้ายกำลังพลตอนไหน
อยู่ดีก็สั่งให้เตรียมพร้อมเลยเสบียงอาหารต้องให้อยู่ได้เจ็ดวันนะครับผม
จนไปสว่างอยู่ที่ชายป่าแห่งหนึ่ง พอไปสว่างอยู่ที่ชายป่าปุ๊บเขาก็เลยปล่อยทหารชุดนี้ลง
ซึ่งหัวหน้าทีมยศร้อยโทนะครับตอนนั้นคุณตายังผู้เล่านี่ยังยศสิบโทอยู่
ทีนี้เนี่ยพอหลังจากปล่อยลงปุ๊บเขาก็มอบแผนที่ให้มอบแผนที่ให้แล้วก็กำชับว่าพวกคุณเนี่ยต้องเดินตามทางเส้นนี้ไปนะ
อย่างเร็วสามวันอย่างช้าไม่เกินห้าวันห้ามออกนอกเส้นทางแล้วคุณจะได้พบกับพวกคุณที่ ที่รออยู่ ที่รออยู่
ใช่ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยทางทีมเขาก็เลยเร่งฝีเท้าเดินเดินไปเรื่อยเดินเดินจนแบบ บ่ายแก่ๆจนไปพบกับหมู่บ้านกลางป่านะครับผม
ซึ่งลักษณะถนนก็เป็นถนนคล้ายกับที่เขาตัดไม้แล้วก็เป็นรถลากซุงเป็นถนนอย่างนั้นครับผม
ทีนี้เนี่ยพอไปเจอหมู่บ้านปุ๊บก็ดีใจกันก็เลยแบบเข้าไปขอพักอาศัยเขาซึ่งไทยกับลาวก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน
แล้วก็คุยกันก็ค่อนข้างจะรู้เรื่องนะครับก็อาศัยข้าวเขากินอาศัยที่เขานอนจนตื่นมาตอนเช้าชาวบ้านเขาก็ทำอาหารมาต้อนรับนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยทางหัวหน้าทีมเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเราไม่ใช่คนพื้นที่และเราไม่คุ้นกับภูมิประเทศ
อยากจะจ้างชาวบ้านเขานำทางไปดีกว่ามันจะชัวร์กว่าอ่าทีนี้พอตกลงกันได้ปุ๊บก็เลยว่าจ้างชาวบ้าน
ก็มีชาวบ้านสองคนนะครับอาสาที่จะไปส่งทหารชุดนี้นะครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยทางทหารชุดนี้กับชาวบ้านที่นำทางก็เลยเดินทางไป
เดินทางไปเรื่อยนะครับผมทีนี้เนี่ยเดินทางมาได้สักครึ่งวัน
มันจะมีมันจะไปพบทางสามแยกคล้ายกับทางสามแพ่ง
ทางชาวบ้านก็เลยบอกว่านายถ้าเราเดินไปตามทางเนี่ยมันจะไม่มีหมู่บ้านนะ
แล้วมันจะไกลมันจะอ้อมแต่ถ้าไปตามเส้นทางเส้นนี้เนี่ย
เราจะไปพบกับหมู่บ้านแล้วมันจะล่นระยะเวลาการเดินทางถึงหนึ่งวัน
ทีนี้ทางหัวหน้าทีมก็เลยบอกเฮ้ยเอาวะตั้งหนึ่งวันไว้แล้วก็มีมี
มีชาวบ้านมีบ้านหมู่บ้านชาวบ้านให้พักด้วย
ทีนี้ก็เลยบอกอะแล้วแต่พานแล้วกันทีนี้ทางนายพานก็เลยแบบ
พาไปอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งอยู่นอกนอกเหนือจากแผนที่ที่ทางหน่วยต้นสังกัดให้มานะครับผม
ก็เดินตามทางไปเรื่อยครับเดินตามทางไปเรื่อยพอเดินตามทางไปเรื่อยปุ๊บเนี่ย
ช่วงนั้นมันเป็นช่วงบ่ายแก่แล้วประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วมันจะมีชาวบ้านสองคนเดินสวนออกมา
แล้วทีนี้นายพานก็เลยไปคุยกับชาวบ้านสองคนนั้นแล้วชาวบ้านสองคนนั้นก็ผ่าจากไปนะครับผม
ปรากฏว่านายพานมาเล่าให้ฟังว่าหมู่บ้านที่เราข้างหน้าเนี่ยกำลังเกิดมาเลเรีย
มีชาวบ้านกำลังล้มตายกันแบบ เป็นใบไม้ร่วงเลยโอ้โหทหารไปนี่แบบขนลุกสู้กันเลยอะ

ทีนี้เนี่ยหลังจากที่ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
ก็เลยทำแคร่แคร่ไม้ไผ่ขึ้นมา

คือตอนแรกจะเดินทางกลับทางเดิมมันก็ไกล
แล้วทีนี้เราก็เดินตามทางนี้ไปดีกว่า

ปรากฏว่าขณะที่เดินมาเรื่อย

ก็คือแบบต้องแบกศพเพื่อนไปอะจนแบบเดิน
จุดหมายอะไรเลยจนเวลามัน

กางเต็นท์สั่งเตรียมความพร้อมอะไรไว้หาฟงหาฟืนอะไรมา
ทีนี้ก็เลยเอาผ้าใบห่อศพไว้แล้วเอาศพตั้งไว้วางไว้ข้างกองไฟ

เฮ้ย เองเองเองเฝ้ายามไว้นะคืนนี้อ่าเดี๋ยว

หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ก่อกองไฟขึ้นมาเอาฟืนใส่ฟืนใส่
ก่อกองไฟสุมกันขึ้นมาศพก็อยู่ข้างกันอะ
แล้วก็เราสามคนก็นั่งล้อมกองไฟไว้
ทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราเดินทางเหนื่อยมาทั้งวัน
แล้วมันก็เผลอหลับครับพี่แจ๊คก็เผลอหลับเผลอหลับทั้งหมดเลยเวรยามอะ
หลับไปปุ๊บคุณตาแกได้ยินเสียง
อะไรวะแกก็คือมันหนังตามันหลับแต่หูมันได้ยิน

เหมือนแบบเสียงดูดอะไรสักอย่างอะแกก็พอมันดังบ่อยเข้า
เข้าไหวเข้าแกก็เลยลืมตาขึ้นมาดู ปรากฏว่าเพื่อนเพื่อนเขานั่งอยู่อย่างเงี้ยนะเพื่อนเขานั่งอยู่อย่างเงี้ย ครับ
แล้วมันมีแกสังเกตแกเห็นว่ามันมีเงาดำกำลังดูดปลายเท้าเพื่อนเขาอยู่ เออ
คุณตาแกก็เห็นอย่างนั้นแกก็สติกลับขึ้นมาเต็มร้อยเลย
บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วว่ะ ก็เลยสั่งให้เอาปืนประจำตัวออกมายิงขึ้นฟ้าคนละนัดคนละนัดคนละนัดแล้วทีนี้เนี่ย
แจ๊คคือระหว่างที่ยังไม่ได้ยิงปืนเสียงเงียบนะมันมีเสียงคนเดินอะ
สวบสวบสวบอยู่รอบรอบพื้นที่ที่เรากางเต็นท์นอนกัน
สวบพอยิงปืนปั้งปุ๊บก็เงียบ
พอเงียบสักพักหนึ่งก็เดินสวบสวบสวบสวบ
หมวดก็สั่งยิงปืนก็ยิงปั้งอีกก็เงียบอีก
จนรุ่งเช้าอะพี่แจ๊ค พอจนรุ่งเช้าปุ๊บมันก็มีกองลาดตะเวนของทหารนิรนามเหมือนกันเนี่ย
เดินผ่านมาเจอพอดีแล้วก็รู้แล้วว่ามาจากที่เดียวกัน
ก็เลยแบบอุ้ยดีใจมากเลยตอนนั้นน่ะก็เลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เขาฟัง
ทีนี้ทางชุดที่มาเจอชุดของผู้หมวดท่านนี้ก็เลยบอกว่า
พวกคุณมาเส้นทางนี้ได้ยังไงทำไมคุณไม่ไปตามเส้นทางที่เขากำหนด
ทำไมไม่ไปตามแผนที่ ถูกทำไมไม่ทำไมไม่ไปตามแผนที่
ผู้หมวดก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีมันมีชาวบ้านว่าอาสาว่าทางนี้มันใกล้ที่สุดครับ
อะไรอย่างนี้ไงคุณรู้หรือเปล่าว่าหมู่บ้านที่คุณผ่านมาเขาเป็นไข้ป่าตายกันยกหมู่บ้าน
คุณรู้หรือเปล่าและแถวนี้ผีป่าก็ดุด้วยครับหลังจากเสร็จภารกิจปุ๊บเขาก็เลยเอาศพอะ
แล้วก็กลับไปที่ฐานซึ่งพี่แจ๊คเดินแค่ครึ่งวันก็ถึงแล้วถึงไอ้จุดหมายที่เราจะไปอะ
ใช่เขาก็เลยเอาศพใส่เครื่องบินซีอะไรต่างบินกลับมาส่งที่ประเทศไทยสองศพครับผม

เพราะฉะนั้นไอ้เสียงดูดในที่นี้เนี่ยเจอเขาเจอกับอะไรอยู่
ถ้าผมถ้าผมเดานะ จะเรียกว่ากองกอยป่ะ
ชอบมาดูดเลือดที่หัวแม่เท้าตามเรื่องเล่าตามตามตำนาน
กองกอยจะอยู่ในป่าเขาจะไม่เรียกผีกองกอยนะ
เขาจะเรียกเป็นตัวกองกอยลักษณะคล้ายตัวไม่ใหญ่มากเหมือนลิง
แต่ชอบมาดูดเลือดที่ปลายนิ้วเท้า เออยังไม่ทันไปรบยังไม่ถึงจุดหมาย ครับผม
ก็คือคุณตาแกบอกว่ามันมีประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่งนะ
เขาคิดว่าเขามีกองพลทหารที่ยิ่งใหญ่เขามีคิดว่าเขามีขี่ปนาวุฒิ
แต่เขาหารู้ไหมว่าที่เขาแพ้สงครามเวียดนามเพราะในป่าดงดิบแถบบ้านเราเนี่ย
มันมีเรื่องลี้ลับอยู่ในป่าเยอะแยะมากมาย
เพราะสิ่งที่รับที่มันอยู่ในป่าผมว่าไม่ใช่แค่เฉพาะบ้านเรานะ
ใช่ครับเพราะว่าทั้งโลกมันยังมีมันยังไม่มีคำตอบให้กับนักวิทยาศาสตร์อีกเยอะแยะมากมาย
ใช่เป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้

เห็นบอกว่านอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยตามสไตล์ของคุณหนึ่งมีแถมอีกเหรอ?

เมื่อกี้เรื่องที่สปลาว
สปปลาว อันนี้เรื่องที่เมียนมา ก็คือแบบ อยู่รอบๆข้างเรานี่แหละ อืม อ๋อครับ
ผมจะเล่าอยู่ประมาณสองสามเรื่องนี่แหละเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้าน
ก็คือเกี่ยวกับประเทศพม่านะครับผมอ่า
ทุกคนอาจจะได้คุ้นชื่อร้อยเอกจอดีนะครับผม
ร้อยเอกเจ้าดีกับผมเนี่ยก็คือเป็นคล้ายกับเพื่อนกันนั่นแหละ

ตัวร้อยเอกจอดีเนี่ยจะเป็นนายทหารอยู่ฝั่งประเทศพม่านะครับผม
จะเป็นทหารของรัฐกะเหลี่ยงนะครับผม
ซึ่ง ร้อยเอกจอดีได้เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังนะครับ
เล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไปช่วงที่เขากำลังลบกับฝ่ายตรงข้ามอยู่
ก็คือรบกับนั่นแหละ
ทีนี้เนี่ยแกจะมีลูกน้องคนสนิทอยู่คนนึงนะครับ

พระพาเนี่ยจะเป็นขุนทหารที่จอดีไว้ใจมากที่สุด
แล้วมักจะใช้ให้ทำงานสำคัญสำคัญ
ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามคุ้มครองเสบียงหาข่าวนู่นนี่นั่น
แกจะใช้พระพาเพราะว่าพระพาจะทำงานไม่เคยพลาดนะครับผม
ทีนี้เนี่ยมันมีอยู่วันหนึ่งชาวบ้านเขามาแจ้งว่ามีกองทหารฝ่ายตรงข้ามเนี่ยครับ
มาตั้งแคมป์อยู่ห่างจากหมู่บ้านออกไปสามกิโล
เหมือนกำลังจะเตรียมการเข้ามาโจมตีพวกเรานี่แหละอะไรประมาณนั้น
ทางจอดีก็เลยบอกเฮ้ยพระพายเองไปสืบหน่อยดิ
ปรากฏว่าพระพาโผล่มาจากไหนไม่รู้บอกว่า พี่เนี่ยเจอแล้วเจอทหารแล้วมันอยู่ห่างจาก
หมู่บ้านคนประมาณสามกิโลตามที่ชาวบ้านแจ้งมา
วันนี้มันค่ำแล้วเดี๋ยวเองไปรอข้าที่หมู่บ้านนู้นนะเดี๋ยวข้าจะตามไป
พอรุ่งเช้าปุ๊บจอดีก็เลยพาทหารอีกสิบคนไปสืบไปสืบต่อ
ก็เลยไปเจอนัดเจอกับพระพาที่ที่หมู่บ้านทีนี้พระพาก็เลยนำทางนำทางไป
ปรากฏว่าไปเจอกองทหารฝ่ายตรงข้ามจริงแต่สิ่งที่ทำให้จอดีตกใจมากกว่าเจอทหารคือ
แกเจอศพคนกำลังถูกแขวนคออยู่ซึ่งศพศพนั้นคือศพพระพาคนที่มาที่มาแจ้งข่าวให้เขาทราบเนี่ย
และศพมันกำลังขึ้นอืดบวมฉึกเลยอะ ใช่ด้วยความที่ว่าโอ้โหแค้นมากเลยจอดีตอนนั้นน่ะแค้นมากเลยมึงโอ้โหฆ่าคนสนิทกู เฮ้ย
จอดีสั่งบุกเลยทหารประมาณสัก ไม่น่าจะถึงหนึ่งหมวดปืนเล็กหรอก
โดนจอดีถล่มซะแบบเละเลยอะด้วยความแค้นอะ
ปืนกลจานขนาดร้อยนัดสั่งกดเต็มที่เลย
ระเบิดมือเฟี่ยงโอ้โหแค้นมากเลย
แต่แกก็ไม่สามารถที่จะไปชิงศพเอาศพมาทำพิธีได้
ก็ถูกปล่อยเพราะว่าพวกนั้นมันตายไม่หมดไง

ปรากฏว่าไปเจอศพของพระพลา

โอ้โหเรื่องเรื่องเกี่ยวกับ ทหาร

คือมันมีอะไรที่คนเรายังไม่รู้อีกเยอะ

นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศในการฟัง
ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าแต่ละเรื่องที่เราฟังกันมา

แต่อันนี้เราจินตนาการภาพไปไปเกิดในป่า

ซึ่งแน่นอนอย่างที่เราคุยกันว่า

และพวกเขาเหล่านี้แหละครับ
คือเหล่าบรรดาทหารหารทั้งหลาย
ที่ต้องตะเวนตามจุดต่างอยู่ในป่าเนี่ย

พอทหารที่เขาเข้าไปในป่าบ่อย
เขาจะมีเลเวลในการรับมือกับสิ่งพวกนี้
พอสมควรเหมือนกัน อ่านะครับ ใช่ครับ
นั่นคือเรื่องของคุณหนึ่งเกียร์อานะขอบพระคุณครับคุณหนึ่งครับ รับชมเรื่องราว
โคตรดุกับรายการสถานีผีดุในเพลย์ลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชม กันได้เลยครับ